แต่ท่านผู้ชมครับวันนี้เราจะไปดูเรื่องของการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ รับสารภาพ
ของผู้ต้องหาที่ก่อเหตุยิงสองศพกันก่อน
ก็คือนายกวินที่เป็นอดีตทหารเกณฑ์ ค่ะ
เป็นโรงพยาบาลที่ใช้เป็นโรงพยาบาลสนามเดิมเนี่ยเป็นโรงพยาบาลสำหรับการ
บัดผู้ติดยาเสพติดค่ะตอนนี้เป็นโรงพยาบาลสนามของ
ผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้านายกวินเนี่ยเข้าไปยิงผู้ติดเชื้อ
เสียชีวิตหนึ่งศพที่นี่ วันนี้ไปทำแผน ค่ะ
แต่มีภรรยาของผู้ตายเนี่ยเดินทางไปเช่นกัน
เพื่อไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณของสามี
นี่นะฮะ แล้วจังหวะที่จะไปไหว้ สารพระภูมิเจ้าที่
เดิน ทางมา ที่บริเวณหน้า ศาลนะครับของ สถาบันแห่งนี้ นะครับ ที่ปทุมธานีเนี่ย โดยจะ
อยู่ดี เธอ ก็มีอาการ ลักษณะ เหมือนกับ มี อะไรมา เข้ามา ทำการ ไหว้ศาลพระพรหมแล้วก็ศาลตา ศาลยายนะครับ
เหมือนของเข้าหรืออะไรสักอย่าง ของ
เธอบอกว่าเป็นพ่อปู่ นี่นะฮะจังหวะนี้นะครับ
พี่ใจเย็นนะ ญาติเป็นลมครับ มีร่มขอร่ม อ๋ออันนี้เป็นร่างทรงนะครับ ขอขอพี่ไม่ได้เป็นลมขอ ไม่ครับเขาไม่ได้
ไม่ได้เป็นลมนะครับแต่ว่าเป็นร่างทรงนะครับทุกท่านครับ
เดี๋ยวญาติจะอยู่อีกคนนึงนะฮะ
ที่ท่านได้ยินเสียงเนี่ยเป็นเสียงของผู้สื่อข่าวของเราที่ตอนนั้น
ฟ์เฟซบุ๊กอยู่พอดี ใช่ค่ะคือตอนแรกเนี่ยผู้สื่อข่าวเราก็คิดว่า
นางร่มเย็นบุญสืบภรรยาของผู้เสียชีวิตที่มาทำพิธีเนี่ยครับ
เป็นลมหรือเปล่าเพราะว่ารักษณะคือเหมือนยืนโงนเงน
แล้วก็เหมือนจะหงายหลังไปแต่สุดท้ายแล้ว เขาบอกว่าเป็นร่างทรงนะคะ
จะมาเชิญดวงวิญญาณสามี เพื่อจะกลับบ้าน ใช่ค่ะที่

อยากให้ให้กลับไปกับกับพ่อปู่ ไป ครับ ไป
รับเขากลับบ้าน นี่ฮะท่านผู้ชมครับ หลังจากนั้นเนี่ย

เชิญดวงวิญญาณสามีกลับบ้านนะครับ
เรื่องของการทำแผนรายละเอียดต่าง
ความคืบหน้าของคดีเหตุการณ์นี้เนี่ย
เดี๋ยวเราจะไล่ให้อีกทีนึง

เราจะคุยกับภรรยาของคุณสุขสรรค์
ที่ถูกคนร้ายเนี่ยยิงเสียชีวิต
ที่โรงพยาบาลสนามโควิดสิบเก้า
ก็คือคุณร่มเย็นที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้
ตอนนี้อยู่กับเราที่ไทยรัฐนิวโชว์นะครับ
สวัสดีครับคุณร่มเย็นครับ

ก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ
คุณร่มเย็นวันนี้มีพิธีของสามีเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
เรื่องของการ ชาปนกิจศพ เรียบร้อยค่ะ

หลังจากที่มันเกิดเหตุขึ้นแบบที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนแบบนี้
คือความรู้สึกก็เสียใจค่ะเสียใจมาก
ครับ พอเกิดไปแล้วมันก็ทำอะไรไม่ได้แล้วอะ ครับ คุณสุขสรรค์
เนี่ยกับคุณร่มเย็นเท่าที่ผมอ่านจากข่าวเมื่อวานก็คือ
พร้อมกันใช่ไหมฮะ ใช่ค่ะ

ได้ออกก่อนค่ะออกเมื่อวันที่ยี่สิบสามช่วงบ่ายโมงค่ะ
ครับแล้วพี่สุขสรรค์เห็นบอกเหลืออีกวันเดียวเหรอ
ไม่ค่ะคือว่ารอดูอาการจาก การติดเชื้อ
เขากินยาครบกำหนดแล้วหมอสั่งหยุดแล้ว
แล้วรอดูอาการว่าจะได้กลับบ้านวันไหนค่ะ

ครับ สุดท้ายก็มาเกิดเหตุในวันนั้น
ใช่ค่ะ คือแค่วันเดียวที่หนูกลับบ้าน
ได้ไปเจอหน้าผู้ต้องหาบ้างหรือยังครับคนที่ก่อเหตุเนี่ย
คือวันนี้ไปเจอตอนที่เขาทำแผนนะคะ ครับ
แต่ว่าไม่ได้เห็นหน้าเขาเอาขึ้นรถพอดีค่ะ
คือถ้ามีโอกาสได้เจอหรือว่าได้อยู่ในจุดที่มันถามได้
หรือว่าอะไรได้เนี่ยอยากจะถามอะไรเขาบ้าง
ถามกันว่า ยิงเขาทำไมอะค่ะ
คือเขาอยู่ตรงนี้สภาพแบบนี้ใส่ชุดคนไข้แบบนี้
ครับยิงเขาทำไมอะคะคุ้มข้างขนาดนั้นเลย
อืม คือมันไม่มีโอกาสที่จะได้ถามเขาไงคะ
ครับ ที่ได้คุยกันครั้งสุดท้ายนี่ได้คุยกันว่ายังไงบ้างครับ ค่ะ
กับสามี ก็คุยว่าเขาก็บอกว่าเนี่ยตอนก็ถามว่าตอนนี้หมอให้หยุดยายัง
เขาบอกหยุดยาแล้วให้หยุดกินยาแล้วรอดูอาการก็จะได้กลับ
ก็ถามกลับวันไหนบอกยังไม่รู้ก็ประมาณราวใกล้สิ้นเดือนนี่แหละ
ก็ถามเขาว่าทำไมหมอไม่ย้ายขึ้นชั้นสองเพราะว่าคิดว่าเขาไม่ติดเชื้อแล้วไงคะ
มันนึกว่าจะได้ย้ายขึ้นชั้นสองไงคะ เพราะหมอบอกว่าก็ให้รอดูอาการข้างล่างเลยแล้วก็ให้กลับบ้านอย่างเงี้ย อืม
ก็ตอนนั่งรถแท็กซี่กลับก็ยังคุยกันอยู่เลย
เขาก็คุยกับลูกอยู่เลยค่ะ ครับ หมายถึงคุยโทรศัพท์ใช่ไหมตอนที่พี่ลมเย็นนั่งแท็กซี่กลับ
แล้วก็คุยกับพี่สุขสรรค์ ค่ะค่ะ คุยกับลูกตลอดอะ พี่สุขสรรค์ ครับ ปกติพี่สุขสันต์ ประกอบอาชีพอะไรฮะแล้ว ค่ะ
แล้วไปไปมายังไงถึงไปติดเรื่องของโควิดสิบเก้าในตอนนั้น ขับวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างค่ะ อืม
แล้วก็ตรวจพบเชื้อค่ะครับมีลูกกี่คนที่โรง
คือไม่ได้มีลูกกับเขาค่ะของเขาไม่มีลูกอ๋อก็ของพี่มีลูกลูกติด
แต่ว่าเขาก็รักเหมือนลูกอะเพราะลูกกับเขานี่จะสนิทกันจะติดกันค่ะ
ตัวเล็กที่อยู่ใกล้ ไปไหนลูกก็จะถามหาเขาใช่ค่ะใช่ค่ะ
กี่ขวบฮะเนี่ย อืมครับ สี่ขวบค่ะ ลูกก็จะถามหาเขาตลอดแล้วค่ะ
เนี่ยเขาก็จะถามว่าป๊าทำไมไม่กลับบ้านครับ
จนถึงณขณะนี้เป็นยังไงบ้างครับสภาพจิตใจ
ก็แย่อยู่ค่ะ แย่ คือมันตันไปหมดเพราะเราตันนะหนูรู้สึกตันไปหมด

พี่สุขสรรค์คือเสาหลักคือคือหัวหน้าครอบครัวนั่นแหละ
ใช่ลำบากมากค่ะเพราะว่าไม่ได้ทำงานด้วยต้องดูลูก
และคนที่เพิ่งจะออกมาจากโรงพยาบาลสนามใช่ไหมคะ ครับ
เขาก็ต้องให้รอให้กักตัวเองก่อนอย่างนี้ค่ะ ครับ
มีการติดต่อเข้ามาพูดคุยเรื่องของการช่วยเหลือหรือว่าเยียวยา
อะไรบ้างหรือยังฮะ ก็คือมีจากภาครัฐ ของอะไรนะคะ ภาค

ภาครัฐนะคะเข้ามาสอบถามมาพูดคุยแล้วค่ะ อืมเขาว่ายังไงบ้างอะ
คะ ก็จะมีหน่วยมีอยู่หน่วยงานเดียวค่ะ ตอนนี้ ครับ ตอนนี้อยากได้
ความช่วยเหลือตรงไหนเพิ่มเติมบ้างพี่ร่มเย็นอยากได้ความ
ช่วยเหลือแบบไหนอะไรยังไงเพิ่มเติมบ้าง ก็อยาก อยากให้ช่วยเหลือ
ตอนนี้เพราะว่าทั้งค่าบ้านค่ารถตอนนี้ไม่มีเลยค่ะค่าใช้
ชีวิตจ่ายการใช้จ่ายประจำวันไหนจะค่าที่แบบว่า หนูจะต้อง
ทำเดินเรื่องศพเดินเรื่องอะไรศพเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะ
แต่ว่าการทำบุญทำอะไรจะต้องตอนเนี้ยจะต้องเป็นคน จะต้อง
คิดอีกอะค่ะเพราะหนูไม่มีตังค์เลยไม่มีเลยค่ะจริงจริง ตรง
นี้ ครับ พี่ลมเย็น แล้วไหนค่าบ้านก็มาแล้วค่ารถก็จะมาแล้ว
ไงคะ ครับ พี่ร่มเย็นขออนุญาตถามนะฮะคือเมื่อช่วงกลางวันที่
ไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณพี่สุขสรรค์เนี่ยที่จุดเกิดเหตุเนี่ยเอ๊ะมัน
เกิดอะไรขึ้นฮะในช่วงเวลานั้น อันนี้ก็ไม่ทราบไม่อยากพูด
ถึงว่ามัน ไม่ทราบคือเรารู้ตัวอยู่แล้วแต่ทีนี้ไม่อยากพูด
ถึง อืมครับ คือคือเหมือนว่าท่านจะมาขอว่าให้เปิดทางแค่นั้นนะคะ
เปิดทางว่า ขอเอาตัวดวงวิญญาณสุขสันต์กลับบ้านค่ะ ค่ะ ครับ อืม แต่ว่าแต่ว่า
คุณร่มเย็นรู้สึกตัวใช่ไหมคะณตอนนั้นน่ะ ค่ะใช่รู้สึก
รู้สึกตัวค่ะรู้สึกตัวตลอดเวลาแต่ตอนที่ บรรยากาศตอนนั้น
ยังไม่รู้สึกตัวค่ะ ปกติพี่ลมเย็นเป็นเป็นมีร่างทรงอยู่แล้วมี
อยู่แล้วหรือว่าอะไรยังไงฮะ ก็มีค่ะ แต่อันนี้ว่าเราแบบว่าไม่ได้
ค่อยทำตามที่บอกว่า ไม่ได้สมาธิไม่ได้สวดมนต์อะไร
ไงคะไม่ได้ปฏิบัติตามอย่างเงี้ยค่ะ คือว่าท่านจะมาตอนเวลาที่ว่าถ้าได้กลิ่นธูปแล้วจะ อืมอันนี้
จะมาไง ถ้าได้กลิ่นทูบแล้วจะมาอย่างเงี้ยเหรอหมายถึงคือ ก่อน ใช่
หน้านี้คือเป็นมาอย่างนี้ในตลอดชีวิตก็เป็นมาอย่างนี้
เลยหรือเปล่าฮะ ไม่ค่ะไม่ค่ะเพิ่งจะมาเป็นตอนช่วงที่ว่า
เรารับ รับขัน คือเหมือนกับแบบรับขันผิดหรือเปล่าเนี่ยแหละค่ะ นานแล้ว
ค่ะ แล้วเราไม่ได้ปฏิบัติเราไม่ได้ปฏิบัติตาม ครับ อ๋อตอนนั้นรับ
ขันอะไรเหรอคะ รับขันเก้ารับขันห้าค่ะ แล้วหลังจากนั้นเป็นยังไงครับ
พอรับขันห้าตอนนั้นน่าจะกี่ปีแล้วสักสามปีสี่ปีห้าปีหรือ
ช่วงแรกแรกเราก็จะดีนะช่วงแรกแรกดีค่ะตั้งแต่ปีห้าสอง ค่ะช่วง ปีห้าสอง
แรกดีแต่ว่าพอเราไม่ได้ปฏิบัติมันจะก็ตกต่ำตัวเองตัว
คือรับจากใครอะไรยังไง คือก็เราว่าเราไปที่ตรงที่แบบว่าเขา
ทำพิธีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ครับ แล้วทางบ้านน้องทำพิธีอย่างเงี้ยแล้วพอ
เราบอกว่ามีมาลงอะเวลาเขาทำพิธีกันแล้วตัวเราเอง
จะไม่รู้สึกตัวแล้วจะมีแบบมีอะไรมาลงเราอย่างนี้ค่ะ
พอได้กลิ่นทูบก็จะมีลักษณะแบบนี้ขึ้นมาเพราะว่าเราไม่ได้ว่า
ไม่ได้บูชาคือเวลาใครจุดธูปจะไม่อยากอยู่ใกล้
แล้วทำไมตอนนั้นถึงไปตรงหน้าสารพระภูมิเจ้าที่ตรงนั้นได้เลย
ตอนแรกบอกแล้วตอนแรกว่าจะไปจุดเอง

อยู่ก็นึกขึ้นมาได้แล้วก็เลยจะให้อาไปจุดค่ะ

ไปจุดเชิญดวงวิญญาณ ความจริงเนี่ย

คือความจริงเนี่ยต้องไปเชิญดวงวิญญาณตรงจุดที่เกิดเหตุ
แล้วเรียกว่าให้เราไปจุดขอเจ้าที่เจ้าทางนะคะ
ขอกับเจ้าที่ว่าให้เปิดทางว่าให้เขา
เรียกดวงวิญญาณเขากลับไหมคะใช่ไหม อ่า อ่า
ถึงจุดตรงนั้นแล้วมันก็เป็น
ร่มเย็นได้เห็นภาพตัวเอง

ไม่รู้ตัวเลยใช่ไหมตอนนั้น ค่ะ ก็คือจริงไม่ได้ตั้งใจที่จะไปตรงจุดนั้น แต่ว่ามันก็ยัง
เชิญดวงวิญญาณที่สุสานเรียบร้อย เรียบร้อยค่ะเรียบร้อยเรียกกลับบ้านแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ฌาปนกิจศพเรียบร้อยแล้ว
ค่ะเพราะหนูไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลยไหนจะทุกอย่างอะค่ะ
ตอนนี้หนูต้องรับผิดชอบหมดทุกอย่าง อืม คืออยาก
การที่เราจะหางานทำช่วงนี้มันก็ยากอะค่ะ ครับ
เราจะเป็นสื่อกลางให้นะฮะก็คือพี่ร่มเย็นกับลูกที่พี่สุขสรรค์ก็ดูแลเหมือนลูกแท้นี่แหละ

ตอนนี้เดือดร้อนเหลือเกินเพราะว่าขาดเสาหลักของครอบครัวไป

เดี๋ยวให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยติดต่อมาบ้างแล้ว
แต่ว่าความช่วยเหลือต่างเนี่ยอยากจะให้ถึงมือให้เร็วที่สุดสำหรับพี่ร่มเย็น
วันนี้สุดท้ายเนี่ยได้ได้บอกอะไรกับพี่สุขสรรค์ในวาระสุดท้ายก่อนจะชาปนกิจอะไรบ้างไหมครับ
บอกค่ะบอกก็บอกให้เขาไปดีอย่าคิดห่วงอย่าห่วงอย่าได้ห่วงลูกอย่าได้ห่วง ตัวหนู
คือให้เขาไปสบายอะค่ะอย่าได้คิดอะไรเลย
ไม่อยากให้เขามีห่วงไงคะอยากให้เขาไปสบาย
เพราะตอนนี้เขาตัวเขาเองทุกวันนี้เขาลำบากอยู่คนเดียวค่ะไหนจะส่งทางบ้านเขา
ส่งหลานเขาพี่น้องเขา ตัวเขาคนเดียวค่ะ ครับ
ขอแสดงความเสียใจด้วยอีกครั้งนะครับ ครับ ขอบพระคุณนะครับขอแสดงความเสียใจด้วยอีกครั้งนะครับ ตอนนี้เขาสบายแล้วค่ะค่ะ
ขอบพระคุณนะครับพี่ร่มเย็นครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
เป็นความสูญเสียที่เกิดขึ้นอย่างไม่คาดคิดของครอบครัวนี้นะฮะ
อีกไม่กี่วันนะคะคุณสุขสรรค์ก็จะได้ออกจากโรงพยาบาลสนามอยู่แล้วนะคะ
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะไล่เลี่ยงกันไปนะครับการทำแผนในพื้นที่ต่างจุดต่างของคนร้ายที่ก่อเหตุเอาไว้นะครับ
แน่นอนว่าจุดเกิดเหตุเนี่ยมันมีอยู่สองจุดที่ไปยิงเขาเสียชีวิตค่ะนะ
จุดแรกที่ไปดื่มเบียร์กับเพื่อนแล้วก็อีกจุดหนึ่งคือจุดที่หลบหนีไปอยู่ที่ละนอง
ก่อนจะยอมมอบตัวในตอนหลัง ดูเรื่องของจุดที่เกิดเหตุตรงเมื่อสักครู่นี้ต่อเลยก็แล้วกันนะครับ
ท่านผู้ชมครับถ้าไล่เรียงกันไปเนี่ยวันนี้สพประตูน้ำจุลาลงกร วันนี้อายัดตัวนายกวินที่เป็นผู้ต้องหา มาจากสอนอพหลโยธินที่เป็นอีกพื้นที่หนึ่ง
เพื่อมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพตรงจุดนี้นะครับเดี๋ยวตรงจุดของร้านสะดวกซื้อเนี่ยจะให้ดูอีกทีนึง
ตรงจุดนี้เนี่ยพามาที่สถาบันบำบัดรักษาและฟื้นฟู
ผู้ติดยาเสพติดแห่งชาติบรมราชชนนีที่จังหวัดปฐุมธานี
มีสพประตูน้ำจุลาลงกรคุมตัวมานะครับท่านผู้ชมครับ
เพราะว่าจะเป็นสถานที่ที่ใช้เป็นโรงพยาบาลสนามผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วย
เจ้าหน้าที่คุมตัวนายกวินลงจากรถ เจ้าตัวก็มีสีหน้าเคร่งเครียดอย่างเห็นได้ชัดนะครับ
ไปชี้จุดจุดแรกเนี่ยเป็นจุดประตูทางเข้าก่อนที่ผู้ต้องหาขับรถกระบะมา
แล้วเปิดกระจกรถบอกรอปภด้านหน้าประตูบอกว่าจะมาทำธุระมาหาหมอที่ตึกบำบัดยาเสพติด
นี่ฮะ บอกจะมาหาหมอ มาทำธุระที่ตึกบำบัดยาเสพติดเจ้าหน้าที่เขาก็ปล่อยให้เข้าไป

ประมาณตีสองได้ของคืนยี่สิบสามมิถุนายนนะครับ
พอเข้าไปด้านในไปทำแผนจุดที่สองนะครับ นายกวินนี่ขับรถกระบะไปจอดด้านหน้าตึกบำบัด
และรักษาผู้เสพยาเสพติดซึ่งตอนนี้เป็นโรงพยาบาลสนามรักษาผู้ป่วยโควิดสิบเก้า
เอาปืนลงมาจากรถด้วยแล้วก็เดินเข้าไปที่ตึกนะฮะ ซึ่งอยู่ห่างจากจุดจอดรถสักสองร้อยเมตร
จากนั้นก็ไปถึงตึกที่เกิดเหตุ ค่ะ นะครับ นายกวินก็ชี้จุดที่ด้านหน้าทางเข้าทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
คือถ้าตามภาพในกล้องวงจรปิดที่เห็นก็คือจะเปิดแล้วเปิดเข้าไปไม่ได้ เขาล็อกโซ่ไว้นะฮะล็อกกุญแจไว้ก็เลยใช้ปืนยิงจนกระจกแตก
เนื่องจากเป็นพื้นที่ควบคุมเกี่ยวกับเรื่องของผู้ป่วยโควิดสิบเก้า
พอชี้จุดตรงนี้เสร็จเนี่ยก็ต่อไปยังจุดที่สี่เป็นจุดที่นายกวินเดินกลับมาที่รถกระบะ
ไปเจอสุนัขแล้วก็จะวิ่งเข้ามากัดก็อ้างกับตำรวจระหว่างทำแผน
บอกว่าได้ยิงปืนออกไปด้วย ยิงอีกหลายนัดเพื่อขู่สุนัข
โดยเป็นการยิงขึ้นฟ้าแล้วเดินไปที่รถ แล้วยิงใส่เข้าไปในตัวอาคารอีกหลายนัด
ก่อนจะขับรถกระบะหลบหนีไป ตำรวจใช้เวลาทำแผนอยู่ตรงนี้ประมาณสามสิบนาทีนะครับ
ช่วงทำแผนเนี่ย ในบางช่วงเนี่ยนักข่าวที่ไปทำข่าวได้สอบถามนายกวิน
ถึงคนชื่อยงยุทธ์ที่นายกวินเนี่ยอ้างว่าเป็นครูฝึก
เป็นผู้บังคับบัญชาตอนที่ตัวเองเนี่ยเป็นทหารเกณฑ์แล้วครับแค้นใจ
เพราะเคยถูกนายยงยุทธ์กลั่นแกล้งถูกทำร้ายร่างกายช่วงเป็นทหารเกณฑ์
นายกวินวันนี้ก็ยังพูดถึงอีกนะฮะ แล้วก็ฝากบอกไปถึงนายยงยุทธ
บอกว่าเป็นต้นต่อความแค้นแล้วก็ ทำให้เกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ

บอกว่ามาก่อเหตุที่นี่เพราะว่าเคยโดนรุ่นพี่คนหนึ่งทำร้าย

ผู้สื่อข่าวได้สอบถามนายกวินนะครับ
บอกว่ามีอะไรอยากจะขอโทษ หรือว่ามีความในใจอะไรอยากจะบอกออกมา

กวินบอกว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำไปทั้งหมดเพราะความเครียด
และเข้าใจผิด ว่าที่นี่เนี่ย เป็นสถานที่บำบัดผู้ติดยาเสพติด
ไม่รู้ว่าเป็นโรงพยาบาลสนาม นายกวินบอกว่าหากย้อนกลับไปได้
ถ้ารู้ว่าที่นี่เป็นผู้ป่วยโควิดสิบเก้าคงไม่ทำเรื่องแบบนี้
นี่ฮะจังหวะนี้เนี่ยคือใส่หมวกกันน็อกอยู่
แต่ก็พอเห็นหน้าเห็นตา ผู้สื่อข่าวของเรารายงานมาบอกว่า
นายกวินนี่ร้องไห้และกล่าวขอโทษทุกคน
พ่อแม่ตัวเองด้วยครอบครัวด้วยของผู้ที่สูญเสียชีวิตทั้งสองชีวิต

หลังจากนั้นครับท่านผู้ชมครับทำแผนเสร็จ
เจ้าหน้าที่ก็คุมตัวไปต่อค่ะนะฮะแล้วมันก็จะมีช่วงเวลาที่
ภรรยาของผู้ที่เขาถูกนายกวินยิงจนเสียชีวิตเนี่ย
เดินทางมาที่นี่ นี่ฮะ นางร่มเย็นบุญสืบนะครับ
ภรรยาของนายสุขสรรค์นะครับมาดูการทำแผนด้วยนะครับ
แต่ก็เหมือนที่เราคุยเมื่อสักครู่นี้ คุณนมเย็นบอกว่า
ไม่ทันได้เจอกันจังจังค่ะนะฮะหลังจากนั้นก็เลยไปทำพิธี
เชิญดวงวิญญาณสามีกลับบ้าน โดยบอกว่า ไม่เชื่อสิ่งที่ผู้ต้องหากล่าวอ้าง
ว่าไม่รู้ว่าที่นี่คือโรงพยาบาลสนามรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า
เพราะตอนขับรถเข้ามาเนี่ยในพื้นที่เนี่ยแม้จะเป็นช่วงกลางคืนก็แล้วแต่เนี่ย
แต่มันมีป้ายบอกทุกอย่างนะ ว่าที่นี่มีป้ายเป็นตึกไหน
มีป้ายรักษาผู้ป่วยแบบไหนอะไรยังไง จะมาอ้างว่าไม่รู้ได้อย่างไร
คืออยากเข้าไปอยากไปถามอยากจะเห็นหน้าค่ะอยากเห็นหน้ามาก
คือคุณเสียใจตอนเวลาอย่างเงี้ย คือคุณเพิ่งจะมาเสียใจเหรอคะ?
กับการเสียชีวิตกับการตายของของคนคนหนึ่งที่เขามารักษาตัว
ไม่บ้านะคะ ถ้ารู้ว่าโรงพยาบาลตรงนี้เป็นโรงพยาบาลรักษาอะไรไม่บ้านะคะ
ใช่คือว่าฟื้นฟูบำบัดคนเราเวลาจะเข้ามาเนี่ย
บ้าระห่ำยังไงเนี่ยคุณไม่ทราบหรอกว่าที่ตรงนี้เป็นที่ตรงที่อะไร
รู้แต่ว่าเขาบอกว่าเขารู้ว่าเป็นที่รักษายาเสพติดเขาเกลียดคนยาเสพติด
อย่างนี้บ้าไหมคะบ้าไหมไม่บ้านะคะไม่บ้าสติไม่ได้คุ้มคลั่ง
เมา เกิดจากการเครียดแค้น จากอดีต อดีตของเขาอะมันกี่ปีเข้าไปแล้ว
แล้วมาระบายกับคนเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมันไม่ใช่อะ
ใครเขาก็รับไม่ได้หรอกค่ะสามีจะกลับบ้านแล้วจะกลับบ้านอยู่แล้วอะ
เนี่ยค่ะก็พอตำรวจคุมตัวนายกวินขึ้นรถนะคะ
นางร่มเย็นภรรยาของนายสุขสรรค์ผู้ตายเนี่ยก็มาดูเรื่องของการทำแผนแหละ
แต่ว่าอย่างที่เธอพูดคุยทางวีดีโอคอลกับเราเมื่อสักครู่ก็คือไม่ได้เจอหน้ากับผู้ต้องหา
เดินเข้าไปที่ข้างรถค่ะแล้วก็เข้าไปต่อว่านายกวินสำหรับพฤติกรรมที่โหดเยี่ยม
ที่ทำให้สามีของเธอต้องตายลองดูบรรยากาศช่วงนี้หน่อยค่ะ
นี่ค่ะก็พูดอยู่ข้างรถที่นายกวินเนี่ยนั่งอยู่ข้างในนะคะ
หลังจากนั้นค่ะ นางร่มเย็นก็เดินทางไปที่ จุดเกิดเหตุ
เพื่อไปจุดทูปเชิญดวงวิญญาณสามีแล้วก็อย่างที่เราได้เห็นเนี่ยค่ะ
ที่เธอเดินมาตรงสารพระภูมิเจ้าที่อะครับแล้วอยู่อยู่ก็เกิดเรื่องประหลาดเนี่ย
อยู่ตอนแรกเธอก็ยกมือไหว้ดีสักพักนึงเนี่ยมือเนี่ยยกสูงขึ้นท่วมหัวกางขาสองข้าง
ลักษณะคล้ายจะล้มหรือว่าเป็นลมจนญาตินะคะต้องบอกว่าเขาไม่ได้เป็นลม
แต่ว่านี่คือการเข้าทรงของพ่อปู่นารอดเป็นองค์พ่อปู่ที่สิงอยู่ในตัวนางร่มเย็นมานานแล้ว
ก็อย่างที่เราคุยไปเมื่อสักครู่นี้นะคะลองดูจังหวะช่วงนี้หน่อยไหมคะ
ลูกกูอย่างนี้ได้ยังไง ขอเอาดวงวิญญาณลูกกลับบ้าน ขออัญเชิญเอาลูกกลับบ้าน ขอปล่อยดวงวิญญาณสุขสันต์เสาวพันธ์ลูกข้ากลับบ้านด้วย

นามสกุลเขากลับบ้านด้วยพ่อ นามสกุลเขาด้วย ให้เอากลับบ้าน เออ เออ
อย่ากักลูกค้าไว้
ไม่กักไม่กักเจ้าที่เจ้าทางที่นี่เขาไม่กักพ่อ
เขาจะปล่อยเขาอยากให้ให้กลับไปกับกับพ่อปู่
ครับ ไปรับเขากลับบ้าน ครับครับ ไปเอามันกลับบ้านมา
ครับ ไปเชิญมันกลับบ้านเรียกมันกลับบ้านได้แล้วไป
เดี๋ยวเดี๋ยวให้แม่ให้ย่าให้ป้าเขามา กลับบ้านครับ
ขอปู่ขอเจ้าที่เจ้าทาง เทวดาทั้งหลายที่ปกปักรักษาอยู่ในที่แห่งนี้

ท่านได้มาปลดปล่อยดวงวิญญาณของสุขสันต์สาวพันธ์ ได้กลับบ้านด้วย

ห้ามจราจรด้านหลัง ใช่ครับ

ให้เมียมันไปเรียกกลับบ้านด้วยนะ

ร่มเย็นก็ลักษณะคือเป็นลมเลยนะคะ
ต้องมีคนคอยประคองแล้วก็เหมือนกับเอายาดมให้ดมค่ะ
คุณผู้ชมจะเห็นว่ามีเหมือนเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเนี่ย

จังหวะที่พ่อปู่ออกจากร่างไปแล้วแล้วเป็นลมเนี่ยนะคะ
ก็จะเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยคนนี้แหละที่คอยเอายาดมมาดูแล
เนี่ยคนนี้คือนายสมชายเกรดแก้วนะคะ
เขาก็บอกว่าเขาเชื่อในสิ่งที่เขาเห็นนะ

ใช่เขาเป็นคนสื่อสารด้วยอีกทอดหนึ่ง
เขาก็บอกเขาก็เชื่อในสิ่งที่เขาเห็นค่ะ

แล้วเขาก็พยายามบอกกับญาติของนายสุขสรรค์ว่า
ให้จุดทูปทำพิธีเอาดวงวิญญาณกลับได้
ยืนยันเลยว่าดวงวิญญาณนายสุขสรรค์เนี่ยได้กลับบ้านแน่นอนนะคะ

เพราะว่าพระภูมิเจ้าที่ของโรงพยาบาลเนี่ย
ไม่เคยกักขังดวงวิญญาณหรือว่าทำร้ายดวงวิญญาณไหนเลย
เช่นเดียวกันกับญาติของนางร่มเย็นนะคะที่เดินทางมาทำพิธี
ก็บอกว่าปกติตัวของนางร่มเย็นเนี่ยมีองค์พ่อปู่อยู่แล้ว
ทุกครั้งที่ได้กลิ่นทูบหรือว่าไปไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ
จะมีอาการแปลกแบบนี้ค่ะ ครับ
ส่วนสามีของนางร่มเย็นเนี่ยเธอบอกว่าเปรียบเสมือนลูกชายของพ่อปู่
เหมือนเขาบอกเขาผูกพันกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อนอะไรแบบนี้นะคะ
ซึ่งทางครอบครัวและพ่อปู่ก็เลยเหมือนกับว่า
เป็นคนเดินทางมาเรียกนายสุขสรรค์กลับบ้านด้วยตัวเอง
ก็คิดว่าไม่น่าจะต้องห่วงอะไรแล้ว
เขาแค้นมาจากไหนแต่มันนานแล้วนะเรื่องว่าทหารอะไรเขานะ
แต่ออกข่าวมาอย่างนี้มันไม่ใช่อะนะ
แล้วไม่ใช่ว่ายิงคนเดียวมันเด็กกำลังเรียนเซเว่นอย่างนี้ไปถามเขาอะนะ
พ่อแม่เขาต้องเสียใจทุกคนเขาโหดเกินอะยังเด็กอะนะ
คือเขาเป็นร่างทรง คือ เหมือนกับเขามาขอใช้ร่าง
ใช่ครับเขาเป็นอย่างนี้บ่อยครับถ้าเกิดไป
ไปไหว้ไหว้ที่หิ้งพ่อปู่จุดทูปไหว้หิ้งพ่อปู่เขาจะเป็นอย่างนี้ทุกครั้ง
ตอนนี้เขาลำบากมากเลยครับ ร่มเย็นเพราะเขาเพิ่งตกงานด้วย
ตอนนี้คือมีสุขสรรค์เนี่ยเป็นหัวหลักหัวตออยู่คนเดียว
ขับมอไซควินอยู่ดีวินเดียวกับผมเนี่ย
อย่างที่บอกไปนะคะว่านายสุขสรรค์เนี่ยเขามีอาชีพขับรถจักรยานยนต์รับจ้าง
แล้วก็ป่วยโควิดสิบเก้าพร้อมกับภรรยานี่แหละ
เข้ามารักษาที่โรงพยาบาลสนามจุดนี้ด้วยกันนะคะ
แต่ว่าภรรยาเนี่ยหายแล้วแล้วก็กลับบ้านไปก่อนวันเดียวเอง
กลับไปก่อนวันเดียวเองก่อนที่จะเกิดเหตุร้ายขึ้นนะคะ
ซึ่งอาการของนายสุขสรรค์เนี่ยคุณหมอบอกว่าติดเชื้อแล้วเชื้อมันลามลงปอด
ก็เลยต้องให้ยาต้านโควิดแล้วก็พักรักษาตัวดูอาการ
อาการดีขึ้นแล้วหยุดยาแล้ว
ตอนนี้เหลือแค่รอดูอาการว่าจะให้กลับบ้านวันไหน

แต่สุดท้ายแล้วเขาก็ไม่ได้กลับบ้านนะคะ

ตำรวจก็นำตัวนายกวินไปสอบสวนเพิ่มเติม
ที่สพประตูน้ำจุลาลงกร
พลตำรวจตรีชยุทธ์มารยาทผู้บังคับการ
ตำรวจภูทรภูทรจังหวัดปฐุมธานีบอก
ต้องสอบปากคำอย่างละเอียดเลยก็คือ
มูลเหตุจูงใจของการก่อเหตุครั้งนี้
ว่าตกลงแล้วเนี่ยมันคือสาเหตุอะไรกันแน่ เป็นแค่ความแค้นที่ถูกผู้บังคับบัญชากลั่นแกล้งในอดีตอย่างที่อ้างจริงหรือเปล่า ส่วนเรื่อง
การลงมือก่อเหตุผู้ต้องหารับสารภาพทั้งหมดทุกข้อกล่าวหายอมรับว่าทำจริงแล้วก็ตอนทำเนี่ยหลายคนบอกว่าอาจจะเป็นเพราะเมาเพราะว่าดื่มเบียร์ไปเยอะ

ไม่ได้เมามีสติทุกอย่างแต่เครียด
ตำรวจก็สอบปากคำที่นี่นานสามชั่วโมงกว่านะครับ

ข้อหาต่างของนายกวินที่เจ้าหน้าที่แจ้งข้อหา

ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็ข้อหาเรื่องของอาวุธปืน
ทั้งมีไว้ในความครอบครองเรื่องการพกพาเรื่องการยิงปืนด้วยนะครับ
และมีเพิ่มอีกสองข้อหาคือทำให้เสียทรัพย์
และฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนด้วยนี่ฮะ รวมแล้วหกข้อหานะครับ
ส่วนการตรวจสอบหลักฐานที่เกิดเหตุที่โรงพยาบาลสนาม
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานไปเก็บปลอกกระสุนและหัวกระสุนได้ทั้งหมดสิบเก้าชิ้น
ขณะที่ปืนที่ยึดได้ที่สนพหลโยธินเนี่ยจะส่งตรวจที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานกลาง
แล้วก็ส่งปลอกกระสุนและหัวกระสุนไปตรวจร่วมกัน
ปลอกกระสุนกับหัวกระสุนใช้ยิงร่วมกันได้หรือไม่
ยิงมาจากปืนกระบอกเดียวกันหรือไม่ไม่ว่าจะเป็นจุดสามแปดหรือว่าเก้ามมที่นายกวินมีอยู่
ยืนยันว่ากระสุนที่พบในที่เกิดเหตุมีทั้งสองขนาดนะครับ
เดี๋ยวต้องนำตัวเนี่ยไปสอบสวนขยายผลกันเพิ่มเติม แล้วก็มีกระบวนการฝากขังกันอีก
คุณผู้ชมไปดูไล่เรียงกันหน่อยนะคะตั้งแต่เริ่มแรกเลยค่ะ
เมื่อเช้านะคะสนพหลโยธินผู้สื่อข่าวหลายสำนักก็มาติดตามเรื่องของการทำแผนตลอดทั้งวันนี้
ได้รับรายงานมานะคะว่านายกวินแสงนินกุลวัยยี่สิบสามปี
ผู้ต้องหารายนี้เนี่ย เขา ตื่นมาแต่เช้าเลยวันนี้
แต่เขาบอกว่าลักษณะก็ดูปกตินะคะตื่นมาวิดพื้นซิทอัพ
ออกกำลังกายแต่เช้าค่ะประมาณสักสิบนาทีสลับกับนอนพัก
ส่วนช่วงกลางดึกเนี่ยประมาณสักตีสองครึ่งก็เห็นว่ามีครอบครัวเดินทางมาเยี่ยม
เอาเข้ากล่องมาให้ตำรวจที่เขาอยู่หน้าห้องคุมขังก็บอกว่านายกวินเนี่ย
ทานข้าวได้เยอะกว่าปกติกินไปตั้งสองถึงสามกล่องเลยนะคะ
ก่อนที่จะถูกนำตัวออกมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
อย่างที่เห็นว่าวันนี้เป็นชุดเสื้อยืดกับเสื้อเกราะกันกระสุนนะคะ
ในการที่จะออกไปทำแผนเพราะว่าตำรวจเนี่ยก็ต้องคุ้มกันอย่างแน่นหนา
เพื่อป้องกันเหตุการณ์รุมประชาธรรมหรืออะไรที่อาจจะเกิดขึ้น
ซึ่งระหว่างที่คุมตัวออกมาจากโรงพักค่ะ
นายกวินก็ได้ออกมาพูดขอโทษครอบครัวผู้เสียชีวิต
แล้วก็ยอมรับว่ารู้สึกผิดมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วย
เคยเป็นทหารครับ คือชื่นชอบ
ชีวิตไหมครับ ขอโทษทุกคนครับ อืม
ตกหรือเปล่าครับ พี่พันธุ์ขึ้นพี่พันธุ์ขึ้น
จากนั้นก็ไปทำแผนนะครับท่านผู้ชมครับ เริ่มต้นจุดแรกเนี่ยคือโรงแรมม่านรูดในซอยลาดพร้าว ยี่สิบห้า ห่างจากร้านสะดวกซื้อที่ไปก่อเหตุ
ยิงพนักงานของร้านเสียชีวิตแค่สามร้อยเมตรตรงนี้นะครับสน.พหลโยธินก็พามานะครับ
ก็มีการคุมเข้มกันตลอดเวลานะครับนายกวินเนี่ยตำรวจก็พาไปชี้จุดที่เป็นป้ายหน้าโรงแรมก่อนนะครับ
ชี้จุดที่ป้ายหน้าโรงแรมเสร็จ ก็พาไป ด้านในโรงแรมนะครับ
ด้านในโรงแรมเนี่ยเป็นห้องพักหมายเลขหนึ่งสี่เจ็ดส่วนนี้คือป้ายหน้าโรงแรมนะฮะ
ด้านในก็ต้องขึ้นรถตู้แล้วก็เข้าไปด้านในห้องหนึ่งสี่เจ็ดนะครับให้ไปชี้จุดห้องที่ซื้อเครื่องดื่ม
แอลกอฮอล์มานั่งดื่มกินกับเพื่อนอีกคนหนึ่ง นะเพื่อนที่เป็นเพื่อนผู้ชายชื่อนายอุรานนะครับ
แล้วก็ออกมาก่อเหตุยิงพนักงานร้านสะดวกซื้อ นี่ฮะ เป็นจุดช่วงที่มาทำแผนด้านในด้วยนะครับ
เขาเขาเดินออกไปนะเขาไม่ได้ขับรถออกไปตอนที่เขาไปซื้อเบียร์เพื่อนว่าเขาเขาก็หิ้วมา
แล้วก็เขาก็มีเพื่อนคนหนึ่งเข้ามาด้วยทีเนี้ย ลูกค้าคนนี้เคยมาใช้บริการที่นี่ครั้งแรกเลยป่ะไอ้กวินเนี่ยครับ
อันนี้มีพี่ก็ไม่แน่ใจเนอะใช่ใช่เพราะว่าช่วงนี้มันก็ใส่แมสไง
มันก็เลยแบบว่าไม่ได้จำไอ้นี่เท่าไหร่ไอ้น้องไอ้ที่เสียชีวิตเนี่ย
พวกพี่ก็คุ้นกับเขาอยู่แล้วพวกพี่ อยู่กับเซเว่นเพราะว่าลูกค้าสั่งอย่างเงี้ย
เขาก็เข้ามาส่งข้างในเห็นเขาอยู่ประจำเพราะว่าเขาก็คุ้นเคยกับพนักงานที่นี่อยู่แล้ว
ในห้องหนึ่งสี่เจ็ดเนี่ยตำรวจก็ให้ผู้ต้องหาเนี่ยเข้าไป ชี้จุดในห้องนะครับ
แต่ไม่ได้ให้สื่อมวลชนเข้าไปนะครับก็จะมีพวกข้าวของเครื่องใช้ต่าง
ขวดบงขวดเบียร์วางอยู่ที่โต๊ะนะฮะตามรายงานนี่เบียร์มีอยู่สิบเอ็ดขวดนะครับ
ตอนที่มากับเพื่อนสองคนนะครับมีขนมนะมีจานกับข้าวมีถังน้ำแข็ง
พวกนี้ยังอยู่ที่ห้องนะครับเพราะว่าเป็นหลักฐานทั้งหมดที่เจ้าหน้าที่บอกว่าจะต้องเก็บเอาไว้ก่อนนะครับ
หลังจากนั้น ก็พาไปทำแผนต่อในจุดที่เป็นร้านสะดวกซื้อนะฮะ
เพราะว่าพนักงานของโรงแรมเนี่ยบอกว่าความจริงแล้วนายกวินเนี่ยที่มาที่ห้องแห่งนี้เนี่ยนะฮะ
เขาเคยมาอยู่แล้วนะครับสำหรับการที่จะมาส่งของส่งของนะฮะ
นายกวินก็ไปซื้อเบียร์ห่างจากร้านสะดวกซื้อกับโรงแรมเนี่ยแค่สามร้อยเมตรนะครับ
แล้วก็ไปก่อเหตุที่นี่บอกทุกคนก็ตกใจมากนะ
เพราะว่าตัวนายกวินเนี่ยเวลาที่ลูกค้าในโรงแรมสั่งอาหาร
หากโรงแรมไม่มีจะฝาก ทางเซเว่นแล้วก็พนักงานคนเสียชีวิตเนี่ยมาส่งเป็นประจำนะฮะ
นี่ฮะสุดท้ายก็มาถูกยิงเสียชีวิต
โดยหลังจากที่ทำแผนที่โรงแรมม่านรูดแล้วนะคะ
ตำรวจคุมตัวผู้ต้องหาไปยังร้านสะดวกซื้อที่หน้าซอยลาดพร้าวยี่สิบห้า
เยี่ยมถึงหกนัดซ้อนนะคะ
ตรงนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่คุมตัวนายกวินเข้าไปที่ประตูด้านหลังร้านสะดวกซื้อ
ผ่านร้านขายยาไปที่ตู้แช่เบียร์ที่อยู่ด้านในสุดของร้าน
ซึ่งคือจุดที่เขามาซื้อเบียร์แล้วก็ทำขวดเบียร์แตก
จนทำให้เขาอ้างนะคะว่ามันคือชนวนเหตุที่ทำให้เขาเครียด
แล้วก็ไม่พอใจพนักงานที่บังคับให้เขาจ่ายค่าขวดเบียร์ที่แตกไป

พอชี้จุดตู้แช่เบียร์แล้วเนี่ย
เจ้าหน้าที่ก็คุมตัวนายกวินเดินต่อมาที่เคาน์เตอร์ร้านสะดวกซื้อ
ซึ่งเป็นจุดที่ลงมือยิงพนักงานร้านสะดวกซื้อค่ะ
ก็ให้ผู้ต้องหาทำท่าทางในการก่อเหตุนะ
ตอนนั้นน่ะนะคะก็มีการจำลองยิงปืนใส่พนักงาน
แล้วก็เป็นจังหวะที่เชื่อว่าหลายคนก็อาจจะเห็นในกล้องวงจรปิดแล้ว
เขาเดินเข้าไปในเคาน์เตอร์ที่พนักงานร้านสะดวกซื้อที่ถูกยิงแล้วเนี่ยล้มนอนอยู่เนี่ย
แล้วเขาก็ทำท่ายกขาขวาเหมือนไปเหยียบร่างของคนตายอีกทีนึงอะนะคะ
จังหวะนี้เขาบอกว่านายกวินเนี่ยพอเดินเข้าไปในเคาน์เตอร์แล้วก็ทำท่ายกเท้าขวาขาขวาขึ้นเหมือนจะเหยียบตัวผู้ตาย
เขายกมือขึ้นไหว้ที่จุดที่ผู้เสียชีวิตนอนตายอยู่ด้วยนะคะ
ประหนึ่งว่าเหมือนอยากจะขอขมาผู้ตายค่ะ
เนี่ยค่ะเนี่ยจังหวะนี้คุณผู้ชมดูนะ
อันนี้เขาก็ทำท่ายกขาขวาขึ้นมา
แล้วก็เนี่ยค่ะจังหวะที่เขายกมือไหว้
ด้านใน ร้านสะดวกซื้อแห่งนี้เนี่ยก็จะมีภาพวงจรปิดที่เป็นภาพนิ่ง

เพราะว่ายิงเข้าไปหกนัดแล้วยังจะเดินเข้าไปเหยียบร่างเขาซ้ำอีกนะคะ
หลังจากที่ชี้จุดด้านในเสร็จแล้วก็นำตัวนายกวินไปชี้จุดที่ประตูทางเข้า
ที่เป็นจุดที่เขาเดินเข้าร้านสะดวกซื้อมาซื้อเบียร์แล้วก็ก่อเหตุค่ะ
หลังจากนั้นก็นำตัวกลับออกไปทางประตูหลังขึ้นรถตู้กลับไปสอนอพหลโยธินนะคะ
ซึ่งชาวบ้านที่มาดูการทำแผนเนี่ยโอ้โห ตะโกนด่าทอสาบแช่ง
คือแทบจะขอให้ผู้ต้องหาไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดแบบนั้นเลยค่ะ
คือชาวบ้านหลายคนบอกเลยนะคะว่าต่อให้ผู้ต้องหาออกมาบอกว่าเสียใจ
พยายามขอโทษสังคมขอโทษคนตายหรือแม้กระทั่งขอขมาวิญญาณหรืออะไรก็ตาม
บอกว่าพฤติกรรมมันให้อภัยไม่ได้จริง
อยากที่จะให้ตายตกตามกันไปด้วยซ้ำไม่มีความรับผิดชอบเลย
บอกว่าแม้เธอจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับครอบครัวผู้เสียชีวิต
แต่เธอยังรู้สึกเลยว่ามันไม่เป็นธรรมกับพวกเขา
และชาวบ้านหลายคนก็บอกว่านายกวินหน้าตาอาจจะดูไม่เยี่ยมโหด
แต่ว่าจิตใจเนี่ยเขี้ยมโหดเหลือเกินค่ะ
ทีนี้ถ้าเราลองไปดูกล้องวงจรปิดที่ร้านสะดวกซื้อที่เกิดเหตุ
เราจะเห็นว่าผู้ต้องหามาซื้อเบียร์ทั้งหมดสองรอบ

นสี่ทุ่มยี่สิบหกนาทีค่ะ

หลังจากนั้นผ่านไปหนึ่งชั่วโมงกลับมาด้วยกันอีกครั้ง
มาซื้อเบียร์รอบสอง หกขวดเท่ากันตอนห้าทุ่มยี่สิบหกนาทีนะคะ
เนี่ยค่ะจังหวะนี้รอบสองเนี้ยคือจังหวะที่เขาทำขวดเบียร์แตก
แล้วก็เห็นว่าจะมีพนักงานร้านสะดวกซื้อมายืนดู

หลังจากนั้นเนี่ยทั้งนายกวินแล้วก็นายอุราเนี่ย
ก็ไปจ่ายเงินที่เคาน์เตอร์ตามปกติแล้วก็กลับออกไปนะ
ก่อนที่นายกวินจะกลับมาก่อเหตุแต่เขาบอกว่าถ้าลองสังเกตสีหน้านายกวินนะ
ตอนที่มาจ่ายเงินรอบสองเนี่ยสีหน้าเริ่มเคร่งเครียดแล้วคือ
มีการนิ้วหน้าขมวดคิ้วลักษณะเหมือนน่าจะเริ่มเมาแล้ว
คือตอนนั้นเนี่ยทำขวดเบียร์ตกแตกแล้วมาจ่ายเงินเนี่ย
จะจ่ายแตกเบียร์ที่จะซื้อใหม่แล้วไม่แตก
แต่พนักงานของร้านที่ถูกยิงจนเสียชีวิตเนี่ยเขาก็ทำตามหน้าที่

ก็ต้องชำระค่าสินค้าที่แตกเสียหายด้วยอืมจนเขาต้องมาเคลียร์กัน
มีเพื่อนเพื่อนมาช่วยเคลียร์สุดท้ายเหมือนกับเขาก็ยอมนะ
พนักงานคนอื่นเขาก็พยายามมาช่วยกันเจรจากลายเกลี่ย
ก็ยอมว่าจ่ายแต่ของใหม่ก็ได้ของที่แตกไม่ต้องจ่ายก็ได้
นายกวินกับนายอุรานเนี่ยก็กลับไปที่ห้องที่โรงแรม
นายอุลานบอกว่าผมก็หลับ รู้ตัวอีกทีตีสี่ตำรวจมาปลุกบอกว่า
นายกวินย้อนกลับมาที่ร้านแห่งนี้ มายิงเขาเสียชีวิต แล้วก็มาก่อเหตุ
ท่านผู้ชมครับล่าสุดณขณะนี้หลังจากทำแผนตลอดทั้งวันในแต่ละจุดเนี่ย
นายกวินผู้ต้องหาถูกนำกลับมาคุมตัวไว้ที่ห้องคุมขังของสพสนพหลโยธินนะฮะ ค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีการฝากขังนะครับ
ล่าสุดเป็นอย่างไรเราติดตามจากคุณสรรพัฒน์เกษมชยวิวัฒน์
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดมาจากสอนอพหลโยธินครับเชิญครับ
คุณผู้ชมคะกว่าเจ็ดชั่วโมงที่ผ่านมานะคะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมตัวผู้ต้องหา
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุทั้งที่บริเวณร้านสะดวกซื้อลาดพร้าว ยี่สิบห้า
ไปจนถึงโรงพยาบาลสนามปทุมธานีและภายหลังจากพาตัวกลับมาที่สนพหลโยธิน
ปรากฏว่าผู้ต้องหาบอกกับทีมข่าวนะคะว่าอยากกราบขอโทษผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้ค่ะ
ภายหลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะสนพหลโยธินได้ควบคุมตัวนายกวินแสงนินกุล
ผู้ต้องหาตามหมายจับไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุทั้งโรงแรมมาดรูดร้านสะดวกซื้อปากซอยลาดพร้าว ยี่สิบห้า
ไปจนถึงในส่วนของช่วงบ่ายที่มีชุดสืบสวนสพประตูน้ำจุลาลงกรพร้อมกับพนักงานสอบสวน
เดินทางมาเบิกตัวผู้ต้องหาไปทำแผนและชี้จุดที่โรงพยาบาลสนามจังหวัดปทุมธานี
และเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมานะคะเป็นช่วงเวลากว่า เจ็ด ชั่วโมงค่ะ
ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสพประตูน้ำได้นำตัวไปทำแผน
ก็นำตัวผู้ต้องหากลับมาส่งยังสนพหนโยธินนะคะ
โดยระหว่างที่มีการนำตัวลงจากรถควบคุมตัวผู้ต้องหา
มีอาการคิ้วขมวดเหงื่อตกเล็กน้อยโดยระหว่างที่มีการควบคุมตัวผู้ต้องหา
ไปยังห้องควบคุมผู้ต้องหาผู้ต้องหาได้บอกกับทีมข่าวนะคะว่า
วันนี้หลังจากที่พ่อแม่เข้าไปเยี่ยมผ่อนคลายขึ้นค่ะ
ไม่เครียดมากนักก่อนที่จะพยายามยกมือขึ้น
แล้วก็พูดว่าผมขอโทษผมกราบขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ในจุดที่พนักงานร้านสะดวกซื้อนอนเสียชีวิตขณะทำแผนนั้น

ที่พนักงานสอบสวนได้มีการสอบปากคำทำสำนวนคดีแล้วเสร็จนะคะจะมีการ
ตัวเพื่อที่จะควบคุมตัวผู้ต้องหาไปฝากขังที่ศาลอาญารัชดาในวันพรุ่งนี้เวลาเก้านาฬิกาค่ะและนี่คือความเคลื่อนไหวนะคะที่สน.พหลโยธินกรุงเทพมหานครสรัญพัฒน์เกษมชยวิวัฒน์ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงานค่ะ ขอบคุณ ความสูญเสียที่เกิดขึ้นแน่นอนว่าเกิดขึ้นกับสองครอบครัว

หนึ่งในนั้นก็คือนายรัฐวิทย์สันติคุบตะพงศ์วัยสามสิบสองปี
เป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อเซเว่

นี่คือที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพนะครับ
ส่วนอีกศพนึงเนี่ยวันนี้ชาปนกิจศพไปแล้ว ใช่ค่ะ
เนื่องจากเป็นผู้ป่วยติดเชื้อโควิดสิบเก้าด้วย ค่ะ

นายกิติแสงนินกุล และนางสุพัตราแสงนินกุล
พ่อและแม่ของนายกวินผู้ต้องหา
มาที่วัดราชประคองธรรมย่านบางบัวทองนนทบุรี
ที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพของนายรัฐวิทย์

ที่ถูกนายกวินยิงจนเสียชีวิตเพื่อแสดงความอาลัย

คือแต่พอมาถึงเนี่ยปรากฏว่า
ครอบครัวของนายรัฐวิทย์

ก็เลยยังไม่ขอพบปะพูดคุยอะไรด้วย
แล้วก็ขอเวลาตัดสินใจอีกสักพักหนึ่งก่อนว่า
จะให้เข้าไปขอขมาศพลูกชายหรือไม่
คือในมุมนี้เราก็ต้องเข้าใจความรู้สึกของครอบครัว
ของคุณรัฐวิทย์ที่ต้องสูญเสียด้วยนะครับ

มันเป็นเรื่องที่ถ้าเกิดขึ้นกับใครกับครอบครัว
เพราะว่าเขาก็ทำงานอยู่ในกะกลางคืน

แต่ลูกค้ามาทำเบียร์แตกในร้าน
แล้วไม่ชำระค่าสินค้าที่ทำแตกเสียหายเนี่ย
ก่อนลูกค้าจะไม่พอใจแล้วย้อนกลับมายิงจนเสียชีวิต
พ่อกับแม่นายกวินเนี่ยมาขอเข้ามาศพนะฮะ
พ่อกับแม่นายกวินบอกว่าต้องการมาขอเข้ามาศพแทนลูกชาย
เพราะลูกชายถูกจับคงเดินทางมาไม่ได้
แต่ก็เข้าใจฝั่งของครอบครัวของผู้สูญเสีย

ยืนยันว่าไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น
วันนี้จึงเดินทางมาเพื่อขออโหสิกรรมแทนลูกชาย
มาลาโทษจากมาพูดคุยกับครอบครัวของน้อง
เพราะคุณแม่รู้ว่าการสูญเสียน้องมันทรมาน
คุณแม่อยากขอโทษในสิ่งที่ลูกชายแม่ทำไป
แม่ขอโทษแทนลูกแม่ดูแลของลูกไม่ดีเอง
ขอโทษแทนลูกกวินแสงนิลกุลที่ก่อเหตุทำความผิดรุนแรงกับน้อง
คุณแม่เสียใจมาก ที่น้องทำผิด
น้องก็ต้องได้รับกรรมที่น้องทำลงไป

เหตุการณ์มันเกิดแล้วนะ ผมก็เสียใจนะ

คือมัน มันเกิด ผมก็ มันมันจุกอยู่ในอก

วันนี้ตั้งใจแล้วว่าจะมาขอขมา

เห็นเนี่ยก็คือการนั่งคุยอยู่ที่บันไดข้างสารานะครับ
เพราะว่าทางครอบครัวของนายรัฐวิทย์
ยังไม่อนุญาตให้เข้าไปกราบขอเข้ามาศพ
พอรู้ข่าวว่าพ่อกับแม่นายกวินผู้ต้องหาเดินทางมาเนี่ย

แต่ยังไม่พร้อมจะพูดคุยด้วยแน่
ก็อีกสักประมาณยี่สิบนาทีครับท่านผู้ชมครับ
อีกยี่สิบนาทีเนี่ยก็มีคนมาแจ้ง
บอกว่าทางครอบครัวของนายรัฐวิทย์
อนุญาตให้พ่อกับแม่ผู้ต้องหา
เข้าไปกราบขอเข้ามาศพได้

ทั้งสองคนก็ที่นั่งรออยู่เนี่ยบอกว่าก็ดีใจมาก
อย่างน้อยแม้จะไม่ได้พูดคุยกัน

ไม่ได้กราบขอเข้ามากันโดยตรงกับพ่อและแม่ของผู้ตายเนี่ย ค่ะ
แต่ทางครอบครัวก็ยังอนุญาตให้เข้าไปกราบศพด้านใน

ไปจุดทูบ ขอขมาศพ
นี่ฮะ ช่วงจังหวะที่มา ช่วงสิบสี่นาฬิกาวันนี้
พ่อกับแม่ของนายกวินผู้ต้องหามากราบขอเข้ามาศพ
พนักงานร้านสะดวกซื้อที่ลูกชายไปยิงเขาเสียชีวิต
แม่ของนายกวินช่วงที่จุดทูบขอเข้ามาศพเนี่ย
คือกล่าวด้วยน้ำเสียงสะอึกสะอื้นนะครับ
บอกขออโหสิกรรมให้กับลูกชาย
แล้วก็ย้ำว่าตัวแม่เองนี่แหละที่เลี้ยงลูกไม่ดีเอง
ของแม่เขาอยากอโหสิกรรม
แต่ไม่รู้เขาจะมีโอกาสมาได้ไหม
โหสิกรรมอย่ามีเวรมีกรรม
จะจองเวรจองกรรมอีกเลย
ลูกของแม่

แม่ไม่เสีย
ขอโทษจริงนะลูกที่หนูต้องมาจากไปไม่ก่อนวัยอันควร
หลังจากจุดทูบขอ
เข้ามาศพเรียบร้อยแล้ว พ่อกับแม่ของนายกวินผู้ต้องหา
ก็ได้แจ้งกับทางครอบครัวของผู้ตายนะครับ บอกว่าจะขอ พบ
แล้วก็ร่วมฟังสวดพระอภิษฐรรมศพด้วย คือวันนี้สวด สิบห้านาฬิกานะครับ
แต่สุดท้ายก็ต้องเดินทางกลับนะครับ เพราะว่า
จะต้องไปอีกศพหนึ่งก็คือวัดมะกอกหรือว่าวัดอภัย
ทยารามที่ย่านรัชเทวี เพื่อจะไปงานศพของเหยื่ออีกคนนึง
คือทางฝั่งของครอบครัวของคุณนัทวิทย์ก็ยังไม่พร้อมที่จะเจอ
ค่ะ แม้ว่าจะพยายามนั่งรออยู่นะครับแล้วจะรอสวดพระอภิธรรมศพ
แต่สิบห้านาฬิกาก็ต้องรีบไปอีกที่หนึ่งก่อน
เพราะว่าอีกที่หนึ่งเขาจะมีพิธีชาปนกิจศพ

คือในมุมหนึ่งก็ต้องเข้าใจครอบครัวของทาง
มาก็ไม่ได้แจ้งเอาไว้ล่วงหน้าด้วย มันก็อาจจะกระทันหันเกินไปสำหรับการที่จะ ทำใจหรือว่า
จะคิดว่าเอ๊ะตกลงเราจะจะเจอจะเจอจะพูดจะคุย

คือบางทีก็ทำตัวไม่ถูกด้วยว่า
จะมองหน้ากันยังไงหรือเราควรจะต้องพูดอะไรกันออกไปนะคะ
ด้วยความสูญเสียที่ทางฝั่งครอบครัวผู้เสียชีวิตต้องเจอ
คือแค่นี้เขาก็น่าจะรับไม่ค่อยไหวแล้วค่ะ

กลางดึกของเมื่อคืนที่ผ่านมาเมื่อคืนวันก่อนนี้เอง

บอกว่าเมื่อช่วงเช้าได้เข้าไปขออนุญาตตำรวจสอนอพหนโยธิน
เพื่อจะพาตัวนายกวินมากราบขอเข้ามาศพผู้ตายทั้งสองศพ
แต่วันนี้เนี่ยเป็นขั้นตอนในการสอบสวน การทำแผนการดำเนินคดี
จึงไม่สามารถพามาได้ พ่อกับแม่ของนายกวิน

แล้วก็บอกว่าต้องการจะนำเงินเนี่ยมาช่วยเหลือเยียวยาในเบื้องต้นด้วย
แต่ครอบครัวของผู้ตายยังไม่พร้อมพูดคุยด้วยในตอนนี้
ก็คงจะต้องหาโอกาสในการพูดคุยกันต่อไป
นี่ทนายความของฝั่งของนายกวินบอก
วันนี้ก็มีครอบครัวญาติพี่น้องเพื่อนมาแสดงความอาลัยกัน
นี่ก็น้องในพนักงานร้านสะดวกซื้อ ที่ทำงานอยู่ด้วยกันนะครับ
ครอบครัวบอกว่ายังทำใจไม่ได้จริงนะฮะ
โดยจะสวดพระอภิษฐรรมศพจนถึงวันเสาร์นี้นะครับยี่สิบหกมิถุนายน
ชาปนกิจศพอาทิตย์ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนเวลา สิบห้านาฬิกา
ก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ
คุณผู้ชมในเหตุการณ์ที่เกิดที่ร้านสะดวกซื้อเซเว่น
ที่นายรัฐวิทย์ต้องเสียชีวิตเนี่ยนะคะ
คนแรกที่เป็นคนโทรไปแจ้งกู้ภัยและตำรวจเนี่ย
คือคนงานเกาะสร้างที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงกับร้าน
เป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์

เป็นคนที่วิ่งเข้าไปเจอผู้เสียชีวิตคนแรกด้วยนี่นะคะ
นายสนทยานแหนบนาควัยสามสิบสามปีค่ะ
เขาเล่าเลยบอกว่าวันนั้น ยี่สิบสี่ มิถุนายนสักตีสองกว่า
เขากับเพื่อนคนงานก่อสร้างประมาณสักสิบคนเนี่ย
ยืนคุยกันอยู่ที่เสาไฟหน้าร้านสะดวกซื้อเลยค่ะ
จังหวะนั้นเนี่ยเขามองไปเห็นนายกวินเดินออกมาจากร้านสะดวกซื้อ
มือขวาถือปืนหันมามองที่กลุ่มพวกเขา

เขาเล่าให้ฟังว่าตอนที่เห็นนายกวินเดินออกมา
ท่าทางก็คือดูปกติไม่ได้มีพิรุษไม่ได้เร่งรีบลุกลี้ลุกหล่นอะไร
นิ่งเฉยเยือกเย็นซะด้วยซ้ำ
ตอนแรกนายสนทยาบอกว่าไม่รู้ว่ามีเหตุการณ์ยิงกัน
คือได้ยินเสียงเป็นเสียงคล้ายคนทุบกระจก
เหมือนดังปั๊กแบบนี้สี่ครั้ง
ไม่ได้ยินเสียงคนกรีดร้องไม่ได้ยินเสียงคนตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ
แต่จังหวะที่เห็นนายกวินเดินออกมาแล้วเห็นว่ามือขวาถือปืนนะคะ
เขารู้เลยว่าเสียงเมื่อกี้เนี่ยไม่ใช่เสียงทุบกระจกแล้วแน่
เพื่อจะเข้าไปสอบถามว่ามีใครได้รับบาดเจ็บอะไรหรือเปล่า
พนักงานหญิงเนี่ยวิ่งไปหลบอยู่หลังร้าน
ส่วนพอเดินไปที่เคาน์เตอร์เนี่ยเขาก็เห็นว่านายรัฐวิทย์เนี่ยนอนหายใจโรยรินจมกองเลือดอยู่แล้วอะค่ะ
ก่อนที่จะเสียชีวิตเขาก็รีบโทรแจ้งกู้ภัยแล้วก็ตำรวจให้มาที่จุดเกิดเหตุทันที

นายสนทยาก็บอกนะคะว่าถ้าเหตุการณ์นี้เนี่ย
ตำรวจยังจับคนร้ายไม่ได้เขาเองก็คงไม่กล้ามาให้สัมภาษณ์กับเราแบบนี้เหมือนกัน
เพราะว่าก็คงจะกลัวเรื่องความปลอดภัย
เพราะว่าจังหวะที่นายกวินเดินออกมาจากร้านหลังก่อเหตุเนี่ย
หันมามองพวกเขาแล้วก็กลุ่มเพื่อนที่ยืนคุยอยู่ที่หน้าร้านสะดวกซื้อด้วยค่ะ
นี่นะฮะ ตอนที่มาเนี่ยที่ร้านสะดวกซื้อนี่ใส่ชุดหนึ่ง

แล้วตอนที่ไปที่ โรงพยาบาลสนามที่ปฐุมธานีเนี่ย

เปลี่ยนเสื้อเป็นเสื้อลายพรางแล้วก็ใส่หมวกเบเล่สีแดงของทหาร

ท่านผู้ชมครับ ถ้าไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดในร้านสะดวกซื้อที่เป็นภาพนิ่งนะฮะ

ตอนที่เกิดเหตุที่นายกวินมาซื้อเบียร์เนี่ย จะเห็นว่ามากับเพื่อนอีกคนนึง เป็นเพื่อนผู้ชาย

เป็นภาพตอนที่มาซื้อเบียร์แล้วก็ทำเขาแตกแล้วก็มีท่าทางโมโหโมโหนะครับ

ที่จะมีอยู่สองภาพด้วยกันนะครับ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่านายกวินเนี่ยมากับเพื่อนผู้ชายคนหนึ่ง

ของคืนวันที่ยี่สิบสามมิถุนายน

ซึ่ง นายกวินเนี่ยคืนวันนั้นเนี่ยเขา
ที่พ่อกับแม่ของนายกวินเขาบอกกับเรานะเขาบอกกับเราว่า
เขาก็ทะเลาะกับลูกชายนั่นแหละตัวที่คนที่เป็นพ่อนะครับ ค่ะ
เดี๋ยวถ้ามีภาพนิ่งกันฮะมันจะมีภาพนิ่งอยู่นะครับ
เป็นภาพนิ่งที่นายกวินเนี่ยมาซื้อเบียร์นะฮะ
เป็นช่วงมาซื้อเบียร์กับเพื่อนของเขาที่ชื่อนายอุราน
คือพ่อเนี่ยบอกว่าทะเลาะกันมานะครับ
ทะเลาะเรื่องลูกชายจะขอไปสหรัฐไปอเมริกาแล้วก็ยังไม่ให้ไป

อ้างว่าก็อยากจะหาที่ดื่มเบียร์ ก็เลยชวนเพื่อนมานะครับ ค่ะ

เปิดโรงแรมม่านรูดแล้วก็ดื่มเบียร์กันนะครับ
นายอุรานห่อนาคเป็นคนที่ไปดื่มเบียร์กับนายกวิน
ก่อนจะเกิดเหตุไปยิงพนักงานร้านสะดวกซื้อเสียชีวิต
แล้วไปยิงอีกหนึ่งศพที่โรงพยาบาลสนามนะครับท่านผู้ชมครับ
หลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยไปให้ปากคำกับตำรวจ
นพหนโยธินเรียบร้อยแล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ เพราะว่า
ตอนเกิดเหตุเนี่ยตำรวจก็ไปเจอตัวตั้งแต่ตอนตีสี่แล้ว
กวินออกไปยิงอะไรใครเนี่ยนะฮะ วันนี้นายอุลา

อุรานไม่ขอให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะครับบอกว่าให้ข้อมูลทุกอย่างกับตำรวจไปหมดแล้ว เราก็สอบถามพนักงานรักษาความปลอดภัยที่ศูนย์การค้าที่นายอุรานทำงานอยู่
บอกว่าที่ผ่านมาก็เห็นนายกวินเนี่ยมักจะขับรถกระบะคันสีขาวนั่นแหละ
คันที่ขับมาวันก่อเหตุแล้วก็หนีไปที่ละนองเนี่ยมาจอดที่ลานจอดรถที่นี่
เพื่อมารอรับนายอุรานตรงทางเข้า ที่เป็นทางเข้าออกของพนักงานของศูนย์การค้านะครับ
ซึ่งระหว่างที่นายกวินมายืนสูบบุหรี่อยู่แล้วเข้ามาคุยเนี่ยทุกครั้งนายกวิน
ก็จะบอกว่ามารอเพื่อนที่ทำงานอยู่ที่นี่คือตอนที่เจอกันก่อนหน้านี้เท่าที่คุยกัน
ก็ดูพูดจาภัยเลาะดีนะดูอารมณ์ดีไม่รู้ว่าโอ้โหจริงแล้วเนี่ย
จะมาก่อเหตุได้ขนาดนี้ได้ยังไง

นี่นะฮะเราได้ไปคุยกับอีกคนนึงด้วยนะครับ
ค่ะ ไปคุยกับนายเบนะคะเป็นเพื่อนนายกวินที่รู้จักกันขณะเป็นพลทหารอาสา
คือถ้าคุณผู้ชมจำได้เนี่ยนายกวินเขาให้เหตุผลบอกว่า
เขาถูกอดีตผู้บังคับบัญชากลั่นแกล้งเรื่องของยาเสพติด
ก็เลยเกลียดคนที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดต่างนานา
จนเป็นมูลเหตุในการที่ทำให้เขาก่อเหตุแบบนี้
ในเบเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะว่าเขารู้จักกับนายกวินตอนที่เป็นพลฐานอาสาด้วยกัน
ตอนนั้นเนี่ยนายกวินมีความเป็นผู้นำแล้วก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้บังคับหมวด
สามารถสั่งการสั่งเพื่อนกำลังพลอะไรได้ตามระเบียบทุกอย่าง
แต่เพื่อนร่วมรุ่นจะรู้ดีว่านายกวินเนี่ยเขาเป็นคนแปลกค่ะ
คือบางทีเขาจะหัวเราะคนเดียวบางทีก็จะพูดคุยคนเดียวนะคะ
แต่เท่าที่เขารู้จักมาในช่วงที่เป็นทหารกันเนี่ย
ในเบย์บอกว่านายกวินไม่ได้มีนิสัยก้าวร้าวหรือว่ารุนแรง
ไม่เคยแกล้งคนอื่นมักจะอยู่นิ่งไม่เกเรไม่สูบบุหรี่ไม่ดื่มเหล้า
แต่ก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันว่าหลังจากปลดประจำการไปแล้วเนี่ย

ทีนี้เราก็เลยถามไปว่าเอ๊ะแล้วประเด็นเรื่องที่ว่าถูกกลั่นแกล้ง
เรื่องการซ่อมอะไรยังไงเนี่ยมันมีมูลเหตุจริงอย่างที่นายกวินกล่าวอ้างไหม
ในเบบอกว่าไอ้เรื่องการถูกซ่อมตอนที่เป็นพลทหารอาสาจนเจ็บแค้นฝังใจเนี่ย
เขาบอกว่าทหารทุกนายก็ถูกซ่อมเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
ก็โดนหนักกันหมดทุกคนแหละไม่ใช่นายกวินคนเดียวหรอก
ทหารเกณฑ์ที่ถูกซ่อมก็ถูกซ่อมเพราะทำผิดกฎระเบียบอะไรบางอย่าง
แต่นายกวินเนี่ยเอามาคิดมากบางเรื่องที่ปล่อยผ่านได้ก็ไม่ยอมปล่อยผ่าน
ทีนี้เราถามว่าแล้วตอนนั้นนายกวินโดนซ่อมเพราะอะไร
เขาบอกว่าที่นายกวินโดนซ่อมนะคะตอนที่เป็นพลฐานอาสา
เพราะว่าหนีกลับบ้านไปเกือบหนึ่งเดือนค่ะ
สาเหตุที่หนีกลับบ้านคือไม่ชอบหลักสูตรที่ต้องฝึก
พอกลับมาเนี่ยมันก็เป็นการทำผิดกฎอะเนาะ
ก็เลยต้องถูกซ่อมเป็นการลงโทษ
เราก็ถามไปอีกว่านายกวินอ้างถึงคนที่ชื่อยงยุทธ์
เขาบอกว่าคนที่ชื่อถ้าตามคำกล่าวอ้างคือคนที่ชื่อยงยุทธ์นี่แหละ
ทำให้เขากลายเป็นปีศาจและก่อเหตุแบบนี้

นายยงยุทธ์เนี่ยจริงก็คือจ่าสิบเอกยงยุทธ์สุกเกษม
ซึ่งเป็นครูฝึกเขาบอกว่าจ่าเนี่ยเป็นคนดุ
แล้วก็เป็นคนเสียงดังแต่มันก็เป็นเรื่องปกติของครูฝึก
แล้วจ่าสิบเอกยงยุทธ์ก็ไม่ได้มีพฤติกรรมอมหิต

เกี่ยวข้องกับยาเสพติดไม่ชอบคนติดยาไม่ชอบคนเสพยา
เรื่องนี้นายเบย์บอกว่านายกวินเนี่ยอาจจะนะคะ
อาจจะเคยถูกรุ่นพี่ที่เสพยาแล้วมาซ่อม
รุ่นพี่เนี่ยคงเห็นว่านายกวินอยู่คนเดียว
ก็เลยหยอกเล่นนายกวินคงฝังใจ
อย่างที่บอกว่าเขาเป็นคนคิดมากไม่เหมือนคนอื่น
ซึ่งรุ่นพี่คนนี้ก็เป็นชื่อที่นายกวินเอ่ย

ครับ คือวินเขาแค่เป็นคนที่เก็บกฎ
แบบว่าคิดมากคือเรื่องบางเรื่องปล่อยผ่านได้เขาจะเอามา
ไม่ปล่อยครับเขาจะเอามาเก็บไว้ตลอดเลยครับ

ที่ผมรู้มานะครับก็น่าจะแบบว่าพวกรุ่นพี่ดูดยามาอะไรอย่างนี้

เอาเท่าที่ผมรู้นะครับคือเขาโดนจ่าสิบเอกยงยุทธ์เนี่ย
ซ่อมตอนที่เขาหนีกลับบ้านไปแล้วเขากลับมานี่แหละครับ

แต่ว่าเขาก็เป็นคนที่แบบว่ามีนิสัยดุเสียงดังอะไรเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับ
แต่ก็ไม่ได้แบบอมหิตอะไรขนาดนั้นที่แบบว่าคนอยู่เฉยจะมาเรียกมาซ่อมอะไรอย่างนี้ไม่ใช่ครับ

หน่อยหยอกเล่นนะครับเหมือนวินมันจะ

คิดมากไม่เหมือนคนอื่นนะครับ

ไม่รู้เหมือนกันว่าทำอะไรลงไป

คือไอ้เรื่องที่ว่า

ว่าสุดท้ายแล้วคุณมาก่อเหตุ

ได้ค่ะ ส่วนเรื่องที่ว่า
ไปโกรธไปแค้นไปอัด
อั้นเก็บกฎจากใครอะไรยังไงมาจะ
กล่าวพาดพิงถึงใครอะไรยังไงก็แล้ว

ต้องแล้วเขา แบบว่าคิดมากคือเรื่องบางเรื่องกว่า

เนี่ย เดี๋ยวตำรวจเขาต้องให้แพทย์
มาตรวจสอบอย่างละเอียดกันต่อไป ถ้ามี

ว่าคุณจะรับโทษเบาลงหรือไม่ต้องรับ

มาถูกดำเนินคดีเหมือนเดิม
เพราะฉะนั้นใครที่

แล้วแต่เนี่ยไม่ได้นะครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวเราย้อนไปดูเรื่องของการทำ

ว่าเมื่อช่วงเช้าตำรวจคุม

สารภาพจุดแรกคือโรงแรมม่าน

ห้าที่ไปเปิดห้องกับเพื่อน ดื่มเบียร์กับรุ่น
พี่บอกว่าเคยเป็นทหารด้วยกันแล้วก็
ร้านสะดวกซื้อเพื่อไปซื้อเบียร์เพิ่ม

ทางพนักงานร้านเขาก็จะให้ชด

กแต่ไม่ยอมจ่าย ก็ไม่พอใจ
เขาก็ย้อนกลับมาเอาปืนแล้วก็
ยิงเขาเสียชีวิต เจ้าหน้าที่คุมตัวผู้
ต้องหาไปที่ตู้แช่เบียร์ที่อยู่ด้าน
ในสุดของร้านสะดวกซื้อด้วยนะครับ
เป็นจุดที่มาซื้อเบียร์แล้วก็
ทำขวดเบียร์แตกเป็นชนวนเหตุ
ทำให้เกิดความไม่พอใจ

ทำตามหน้าที่จะให้จ่ายค่าเสียหายแต่ว่า

ที่ลงมือยิง แล้วให้ผู้ต้องหาทำ
ท่าทางจำลองการยิงปืนใส่พนัก
งาน แล้วเดินเข้าไปด้านในเคาน์
ตอร์ จุดที่พนักงาน

ทำท่าทางตอนที่ไปยก
ท้าไปเหยียบเขานี่ครับ
พฤติกรรมเนี่ยโอ้โห

ไหว้จุดเสียชีวิตขอเข้า

ระหว่างทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ
มีคนที่ทราบข่าวมีชาวบ้าน

หาทั้งนั้นนะครับ เพราะเขามองว่าโอ้โหก่อ

จุลาลงกรที่ปฐุมธานีมา
อายัดตัวนายกวินต่อนะครับ
ไปทำแผนประกอบคำรับ
สารภาพที่สถาบันบำบัดรักษา

ทุมธานีเป็นจุดที่ก่อ

ที่ขับรถมาแล้วอ้างกับ
รอปภที่นี่มาสัก
ประมาณตีสองร้านสะดวกซื้อเนี่ยสัก

นะบอกว่าจะมาทำ

จากรถ เดินไปที่ตึกโรง

ไปไม่ได้เนื่องจาก มีการล็อก

นะฮะนายกวินก็
ช้ปืนยิงจนประตูกระ

สุขสรรค์เดินมาเข้าห้องน้ำกลางดึก

ก็อ้างว่าทำไปเพราะความ

ว่าที่นี่ไม่ใช่ที่บำบัดยาเสพติดแล้วจะ

ร่มเย็นภรรยาของนายสุขสรรค์นะครับวันนี้มารอดูการทำแผนด้วย
ไม่รู้ว่าเป็น โรงพยาบาลสนามผู้ป่วยโควิดไม่เชื่อหรอก
เพราะก็เห็นมีสติสมประกอบทุกอย่าง
ป้ายเป้ยเขาก็ติดเอาไว้ชัดเจนว่าตรงนี้เป็นจุดที่พักผู้ป่วยโควิด
เคยเกณฑ์ทหารเคยทำงานทำการขับรถขับรถได้
คุณจะไม่เห็นไม่รู้เรื่องอะไรเลยหรือค่ะนี่ฮะ
คดีที่โรงพยาบาลสนามนี่นะฮะตรงนี้ก็ทำแผน
คือตำรวจเนี่ยแจ้งข้อหาไปทั้งหมดหกข้อหานะครับ
สำหรับนายกวินนะครับท่านผู้ชมครับ ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาด้วย
วันนี้แจ้งเพิ่มคือฆ่าผู้อื่นโดยไตรรองไว้ก่อนด้วย
สองโทษนี้ก็หนักมากแล้วค่ะหนักที่สุดเท่าที่มีบนบรรยัติเอาไว้ในกฎหมายเลยก็ว่าได้
เรื่องของอาวุธปืนการยิงปืนการพาปืน ครอบครองด้วย
ทำให้เสียทรัพย์ใช่ค่ะนี่ไม่รวมกับเบี้ยใบ้ลายทางตอนที่ขับรถหนีไปบ้านญาติที่ระนองนะ
ค่ะ ปั๊มน้ำมัน ร้านค้า อืมไปเติมน้ำมันไม่จ่ายใช้ปืนขู่เขา
ร้านค้าเอาของอะไรเข้าไปอีกเยอะแยะไปหมด เจ็ดชั่วโมงนะครับ ใช่ค่ะ
วันนี้คุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับทุกผู้ชมครับ
จากนั้นก็คุมตัวกลับมานะฮะคือตอนที่ เดินเข้าห้องควบคุมตัวผู้ต้องหาเนี่ย
เพราะว่าจะมาสอบต่อที่สพประตูน้ำจุลาลงกรเนี่ย นายกวินมีอยู่ช่วงหนึ่งยกมือไหว้
แล้วบอกว่า ขอกราบขอโทษ ขอโทษในสิ่งที่ทำไป
ส่วนตอนที่ไปที่ร้านสะดวกซื้อที่ทำแผนเนี่ยแล้วยกมือไหว้เนี่ย
ตรงจุดนั้นเนี่ย นายกวินบอกว่าก็อยากขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ผ่อนคลายลงไหม ครับ

รู้แล้วครับ ผมขอกราบขอ
โทษด้วยนะครับ เห็นเราไหว้
ผม ขอโทษที่ว่าผมทำไปครับผม ขอโทษครับ
ตอนนี้ถูกนำตัวไปคุมขังอยู่ที่ห้องคุมตัวผู้ต้องหาที่สอนอพหนโยธินนะครับ
พรุ่งนี้จะนำตัวไปฝากขังที่สารอาญารัชดาเวลาเก้านาฬิกานะครับ
ซึ่งได้ยินมาว่าจะคัดค้านการประกันตัวด้วย
คือต้องบอกว่าข่าวนี้มีหลายแง่มุมให้ติดตามนะคะถ้าเอาเรื่องในมุมรอบของตัวผู้ต้องหาเอง
ในสิ่งที่เขาให้เหตุผลหรือเขากล่าวอ้างเนี่ยนะคะ
ก็ต้องดูแล้วล่ะว่าถ้าสมมุติว่าเขาเป็นผู้ป่วยทางจิตจริง
ทำไมถึงสามารถเข้าไปเป็นทหารเกณฑ์ได้อันนี้การตรวจสอบเป็นยังไง
หรือเรื่องที่เขากล่าวอ้างว่าถูกกลั่นแกล้งถูกซ่อมถูกซ้อมอะไรต่าง
ภายในข้างในเนี่ยเกิดอะไรขึ้นหรือกรณีที่บอกว่าถูกรุ่นพี่ที่เป็นทหารเกณฑ์
ติดยาเสพติดเป็นคนซ้อมเป็นคนแกล้งอ้าวแปลว่าข้างในเนี่ยมียาเสพติดอยู่เหรอ
มันมีหลายมุมมากที่ต้องดูกันนะคะ
เบื้องต้นนะคะทางพันธุ์ตำรวจเอกประสบโชคเอี่ยมพินิษฐ์
ผู้กำกับการสอนอพหนโยธินบอกว่า วันนี้ทำแผนเรียบร้อยหมดแล้ว
เดี๋ยวต้องมีการสอบปากคำเพิ่มเติมสอบอย่างละเอียดเลยด้วยว่าตกลงแล้วมูลเหตุจูงใจคืออะไร
ทำไมต้องไปยิงผู้ป่วยที่โรงพยาบาลสนามที่ปฐุมธานี

เบื้องต้นนะคะสิ่งที่ตำรวจเจอเนี่ยก็คือเรื่องของอาวุธปืนของกลาง
มันมีสองกระบอกคือปืนขนาดสิบเอ็ดมมกับปืนลูกโม่ขนาด
จุดสามแปด หนึ่งกระบอกเนี่ยเป็นของนายกวินผู้ต้องหาแต่อีกกระบอกยังตรวจสอบอยู่นะคะว่าเป็นของใคร
แต่ปืนทั้งสองกระบอกนี้มีทะเบียนทั้งคู่ก็คือไม่ได้เป็นปืนผิดกฎหมาย
แล้วก็ที่โรงพยาบาลสนามเนี่ยก็คือ ใช้ทั้งสองกระบอก
แต่ว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าคือมันก็ต้องดูด้วยเพราะว่าลูกกระสุนเนี่ยปลอกกระสุน
แล้วก็ที่เจ้าหน้าที่เขาไปเก็บรวบรวมหลักฐานได้
มันมีทั้งขนาดเก้ามอมอด้วยก็เลยไม่แน่ใจมันใส่ด้วยกันได้ไหม
มันเป็นปืนสองกระบอกนี้จริงหรือเปล่าอะนะคะ
นายกวินเองก็ยอมรับค่ะว่าก่อนเกิดเหตุเขาไปพักกับรุ่นพี่ที่เคยเป็นทหารด้วยกัน
แต่ก็ไม่ได้พูดคุยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่ารุ่นพี่เนี่ยนอนหลับไป
แต่ถ้าคุณผู้ชมจำได้จากการตรวจสอบภาพกล้องวงจรปิด
ก็เห็นว่ามาซื้อเครื่องดื่มด้วยกันถึงสองครั้ง
มันก็เลยยังมีความขัดแย้งกันอยู่ในคำให้การนะคะ
แต่ก็ไม่ได้มีหลักฐานว่ารุ่นพี่ก็คือนายอุระนั่นแหละเกี่ยวข้องกับคดีหรืออย่างไร
คือนายอุลาเนี่ยเขาบอกว่าพอซื้อเบียร์กันเสร็จตรงนั้น

ตีสี่คือตื่นเพราะตำรวจมาปลุก

ถึงรู้ว่าอ้าวกวินออกไปตอนไหนแล้วนี่ไปยิงคนตายเหรอนี่

อันนี้ที่นายอุรานเขากล่าวอ้างนะแต่เขาก็ไปให้ข้อมูลกับตำรวจแล้วตั้งแต่เมื่อวาน
ถูกต้องตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องตรวจสอบต่อแหละเพราะว่ายังหาไม่ได้ไงว่าปืนอีกกระบอกมันเป็นของใคร

ส่วนกรณีที่นายกวินอ้างว่าถูกอดีตผู้บังคับบัญชาและรุ่นพี่กดดันเรื่องยาเสพติดโดนทำร้ายร่างกายอย่างที่บอกว่าผู้ต้องหาก็มีสิทธิ์ในการที่จะอ้างเหตุผลอะไรก็ได้ให้ปากคำยังไงก็ได้
แต่ตอนนี้เนี่ยตำรวจกำลังพิจารณาอยู่นะคะว่าจำเป็นต้องเรียกทหารที่ถูกกล่าวอ้างมาให้ข้อมูลไหมหรือจะให้ผู้เชี่ยวชาญมาประเมินอาการก่อนว่านายกวินเนี่ยมีอาการทางจิตเวชตามที่ครอบครัวให้ข้อมูลหรือเปล่า
คือถ้าฟังจากเพื่อนเนี่ยแปลว่านายกวินก็มีอาการตั้งแต่ตอนที่เป็นทหารเกณฑ์แล้ว แล้วตอนนั้นผ่านขั้นตอนเข้ามาเป็นทหารได้ยังไง
อันนี้ก็ต้องตรวจสอบกันเดี๋ยวลองฟังเสียงผู้กำกับการสนพหลโยธินนะคะ
ส่วนกรณีที่มีสื่อมวลชนบางสำนักโทรศัพท์ไปพูดคุยกับผู้ต้องหาก่อนที่จะถูกจับกุมเนี่ยนะคะ
ก็มีคนถามแหละว่าแบบนี้ถือว่าเป็นการก้าวล่วงการทำงานของตำรวจไหม
ผู้กำกับการสอนอประหลโยธินก็บอกว่าไม่ขอแสดงความคิดเห็นกันละกัน
คือ มันก็ต้องมีการนำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยไปถอดบทเรียนในแง่ของส่วนต่างๆด้วยนะครับ
ท่านผู้ชมครับ วันนี้คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ลงพื้นที่ไปที่หมู่บ้านหินช้างหมู่สามตะบนปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดระนอง
เป็นจุดที่นายกวินพอก่อเหตุแล้วก็ขับรถกระบะเนี่ย
หลบหนีมาที่นี่เลยนะฮะ มาที่ระนองเลยนะครับคือบ้านเขาอยู่กับพ่อกับแม่อยู่ปทุมธานีนะครับ
แต่บ้านคุณย่าเนี่ยอยู่ที่นี่นะครับ ก็ขับมาแล้วหนีอยู่ที่นี่ก่อนจะถูกปิดล้อมกดดันจนออกมามอบตัวเมื่อวานนี้
คุณภูริพัฒน์ได้คุยกับชาวบ้านที่อาศัยอยู่กับ พื้นที่ตรงนี้ใกล้ๆกับบ้านย่าของนายกวินที่นายกวินขับรถมาเมื่อวานนี้นะครับ
ก็ถือว่าเป็นเพื่อนบ้านใกล้ชิดกับครอบครัวฝั่งพ่อของนายกวิน
สมมุติว่าชื่อคุณโจ้ก็แล้วกันนะฮะคุณโจ้เนี่ยบอกว่าก่อนที่ตำรวจจะมาปิดล้อมบ้านของย่านายกวินเนี่ยนะครับ
ตำรวจเนี่ยมาที่บ้านเขาด้วยนะครับเอารูปนายกวินมาให้ดูถามว่ารู้จักผู้ชายคนนี้ไหม
ตอนนั้นรูปที่เห็นเนี่ยภาพถ่ายมันไม่ค่อยชัด ก็เลยบอกว่าไม่รู้ว่าเป็นใครเหมือนกันไม่รู้จัก
พอมาดูข่าวทางโทรทัศน์เอ้านี่มีคนก่อเหตุยิงดับสองศพแล้วมีรูปชัดปรากฏออกมาเนี่ย
จำได้ว่าเอ้านี่คือหลานชายของคุณย่าที่อยู่ข้างบ้านนี่ ค่ะ
ย่านายกวินตอนนี้ป่วยติดเตียงอยู่นะฮะอายุแปดสิบเก้าสิบแล้ว
คุณโจ้บอกว่าทีนี้พอไปดูที่บ้าน ก็ปรากฏว่าเจอรถกระบะสีขาวเนี่ยจอดอยู่หน้าบ้าน
แล้วมีเสียงปืนดังขึ้นสองนัด ก่อนจะมีญาติของนายกวินที่เป็นลูกพี่ลูกน้องเนี่ย
วิ่งออกมาจากบ้าน ตอนนั้นเนี่ยเชื่อว่านายกวินเนี่ยยิงขู่ญาติที่อยู่ในบ้านมากกว่า
เหมือนกับต้องการจะไล่ญาติญาติที่อยู่ในบ้านนี้ให้ออกไปไม่ได้ยิงใส่ตำรวจอะไร
เมื่อสิบปีก่อนนายกวินตอนเป็นเด็กเนี่ยอยู่ที่นี่อยู่กับย่าที่บ้านหลังนี้
ตอนเด็กก็ดูเป็นเด็กดีไม่ใช่เด็กก้าวร้าวหัวรุนแรง
เป็นหลานที่ ย่าเขารักคนนึงอะนะครับก็ไม่คิดว่าตอนนี้จะมาก่อเหตุขนาดนี้
ดูในโทรทัศน์นะ ก็เห็นเป็นเงาเงาลางๆนะ
กติมันก็ไม่เคยมีอาการอะไรที่ว่า

เป็นคน ดูร้ายก็ไม่ไม่เชิงมีนิสัย

ติดเหล้าติดยาก็ไม่เคยมีเลย ไม่
มีประวัติช่วงก่อนไม่มีเลย
ทีมข่าวของเราก็เลยไปที่บ้านย่าของนายกวินอีกครั้งหนึ่งนะครับทุกผู้ชมครับ
เพื่อไปดูว่าวันนี้เป็นยังไงกันบ้าง

หลังจากเมื่อวานนี้มันเกิดเหตุที่ต้องบอกว่ามันเหตุใหญ่เหลือเกินอะ ใช่

ย่าของนายกวินนี่เป็นผู้ป่วยติดเตียงอยู่นะครับ

ก็นอนอยู่ในบ้านเจอคุณลุงนะ
คุณลุงนี่มาจากจังหวัดตรังเลย

จะได้มาดูแลคุณย่าดูแลคุณแม่นะฮะ

เนี่ยที่บ้านนี้ยังมีร่องรอยอยู่เลยที่หลานชายเนี่ยใช้ปืนยิงเนี่ยนะฮะ

ยิงจากออกมาด้วยยิงขู่คนในบ้านด้วยกระจงกระจกแตกหมดนะครับ

พ่อของนายกวินเนี่ยโทรมาบอกนะมาบอกลุง
ที่เป็นพี่ชายของพ่อเนี่ยบอกว่าลูกชายเนี่ยยิงคนตายสองศพ
แล้วขับรถหลบหนีมาที่บ้านที่ระนอง
ซึ่งตอนนั้นก็ร้อนใจมากกลัวจะมีเรื่องอะไรไม่ดีเกิดขึ้น
จนกระทั่งตำรวจเนี่ยมาปิดล้อมที่บ้าน

วันนี้ก็เลยกลับมาที่บ้านมาดูแลแม่
คุยมารู้ตอนหลังว่าเขาลงมาแล้วไงผมมารู้ตอนหลังว่าเขาลงมาแล้ว
ไม่เป็นไร แล้วมันรู้ตอนไหนว่ากวินลงมาหา
ตอนเช้าน้องโทรมาบอกว่าเขาวิ่ง

ลงมานี่ผมก็ไม่รู้ว่ายิงยังไงเรื่องอะไรมัน

ไม่รู้เรื่องสักอย่าง ตรงนั้น พอเราได้ยินข่าวเราตกใจไหม?

ว่าเขาลงเฟสยังไงดูที

บอกว่านิสัยใจคอของนายกวินเนี่ย

ไม่ใช่เด็กดื้อรั้นก้าวร้าว

เริ่มเปลี่ยนไปตอนไปเกณฑ์ทหาร

ตั้งใจจะสอบเป็นทหารอาชีพ

มีความแค้นฝังใจอะไรก็ว่ากันไป

ก็แสดงออกต่างมันเปลี่ยนไปทันที
อยู่เหมือนกันก่อนหน้านี้

ยังเตือนไปว่าโอ้โหมีปืนอย่างนี้ต้องระวังนะ

สุดท้ายเนี่ยมันจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้น

พอได้ปืนมาแล้วเนี่ยสภาพจิตใจเนี่ยเป็นยังไง
สามารถคุมอารมณ์ตัวเองได้ไหม หลังจากโดนกลั่นแกล้งอะไรเนี่ย เขาเขาเขาโดนเก็บกดมันถ้าคุยคือถ้าคุยเรื่องทหารนี่คงไม่ได้
เขาก็ทีหลังเขาก็ยังอยู่เงียบๆอะไรส่วนตัวอะไรเงี้ย แต่สิ่งหนึ่งกวินไม่ได้ตั้งใจหรอกใช่ไหม ไม่ได้ตั้งใจมากกว่า
ใช่เป็นอารมณ์เป็นอารมณ์ของเขาชั่ววูบนี่แหละ

ไม่ได้คิดอะไรว่าดูก็รู้แล้ว

ถ้าเขาเป็นคนอารมณ์ร้อนเกเลอยู่บ่อย

มัน เป็นอันตราย

มีเรื่องทะเลาะกันบ่อยเลยมาก่อน
อยู่กวินอยู่มายิงเขาได้ไง

เท่าที่ฟังจากแม่ของนายกวินที่เมื่อวานนี้
ก็ให้สัมภาษณ์กับไทยรัฐทีวีนะ

ยอมรับว่าลูกชายเนี่ยเหมือนกับเคยไปรักษาในโรงพยาบาล
รักษาแล้วหายดีแล้วแล้วตอนหลังก็ไปเกณฑ์ทหาร
ข้อมูลตรงนี้เนี่ยตอนเกณฑ์ทหารจะบอกหรือไม่บอก
จะตรวจสอบเจอหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะฮะ
แต่ทางกองทัพบกเนี่ยได้สั่งตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้แล้วนะครับ
ที่ผู้ต้องหาอ้างว่าเก็บกฎตั้งแต่ตอนเกณฑ์ทหาร
แค้นเอาไว้จนจะตามออกมาล้างแค้นครูฝึกอะไรของเขาเนี่ย ค่ะ
ต้นสังกัดของครูฝึกนายนี้เนี่ย
ก็เรียกครูฝึกคนนี้มาถามแล้ว ค่ะ
แล้วครูฝึกนายเนี่ยยืนยันว่าไม่เคยนะฮะ
เพียงแต่ว่าการเกณฑ์ทหารของนายกวินเนี่ย

แต่ได้สอบเพื่อจะเข้าไปอยู่ในหน่วยที่เป็นหน่วยรบพิเศษ

แม้จะเป็นทหารเกณฑ์แต่ต้องเหมือนกับมีการสอบวัดความสามารถ
หรือว่าเรื่องของความแข็งแรงของร่างกาย
เพราะว่าไปเกณฑ์ทหารอยู่ในหน่วยของหน่วยรบพิเศษ
ซึ่งการฝึกเนี่ยมันเข้มข้นกว่าการฝึกของทหารเกณฑ์ทั่วไปแน่นอน
แต่ก็ไม่ได้มีการกลั่นแกล้งไม่ได้มีการรังแก่อะไรนะฮะ
ซึ่งทางครูฝึกของนายกวินเนี่ย
ที่เมื่อวานนี้กองทัพบกได้ชี้แจงเบื้องต้นออกมานะฮะ ค่ะ
ยืนยันว่าไม่ได้กันแกล้งอะไรนะ

นายกวินเนี่ย ปลดประจำการคือพอเกณฑ์ทหารครบสองปีเนี่ยปลดประจำการเรียบร้อยแล้ว
แล้วไม่ได้สมัครเป็นทหารอะไรยังไงต่อ
แล้วก็ผ่านมาสองปีแล้วด้วย

เพราะฉะนั้นทางครูฝึกเขาก็เลยเหมือนกับชี้แจงกับทางหน่วยงานของเขานะ
ว่าเออถ้าจะแค้น ถ้าจะเก็บกฎกดดันอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ผ่านมาสองปีแล้ว ใช้เวลาในการเก็บนานมากสองปีมันมีอะไรไปกระตุ้นไหม
หรือว่าอยู่อยู่มันมันเกิดอะไรขึ้นอะ อ๋อ แล้วถ้าจะกระตุ้น มันจะเกิดมันจะกระตุ้น
จากอะไรยังไง ที่พ่อกับแม่ให้ข้อมูลก็คือ คืนวันเกิดเหตุเนี่ย นั่นน่ะสิ
กวินเขาออกมาจากบ้าน เพราะเขาทะเลาะกับพ่อ เรื่องจะขอไปอเมริกงอเมริกา ค่ะ ค่ะ
แล้วพ่อบอกอย่าเพิ่งไป ก็เลยออกจากบ้านมา แล้วก็ไปยิงคนนั้นยิงคนนี้
แล้วอยู่ดีดีจะมากระตุ้นอะไรถึง อดีตผู้บังคับบัญชาเมื่อสองปีก่อน
เข้าไปในสถานบำบัดยาเสพติดบอกว่าคิดว่าเขาอยู่ตรงนั้นตรงนี้
เป็นโรงพยาบาลสนามเหรอไม่รู้ไม่งั้นคงไม่ยิง แล้วร้านสะดวกซื้อเขาไปเกี่ยวอะไรด้วย
ตรงนั้นคือคุณไปซื้อเบียร์อย่างเดียวเลยแล้วทำเบียร์เขาแตก
แล้วเขาบอกว่าต้องชดใช้แล้วคุณก็โมโหเลยมายิงเขา
ซึ่งตรงนี้ ทางกองทัพบอกว่าเออก็ต้องเอาข้อมูลเนี่ยมาดูว่า
ตกลงแล้วเนี่ยมันเกี่ยวไม่เกี่ยวอะไรยังไงแล้วคุณไปอ้างแบบไหนอะไรยังไง
เพราะว่าจริงอย่างที่ร้านสะดวกซื้อเนี่ยก็กลับไปที่โรงแรมก่อนด้วยนะ
แล้วค่อยย้อนกลับมาก่อเหตุอีกทีคือช่วงเวลาหลายอย่างมันเหลื่อมกันมากเกินไป
จนแบบว่าเอ๊ะตกลงสาเหตุที่แท้จริงคืออะไร
ก็วันนี้เจ้าหน้าที่เลยแจ้งข้อหาเพิ่มไง เป็นฆ่าโดยไตร่ตรองไว้ก่อนใช่ไหมฮะค่ะ เออ
ของนายกวินเนี่ยบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของเมาด้วย
อ่า อ่านี่ฮะก็ในฐานะของญาติเนี่ยคุณลุงที่คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวเราไปสัมภาษณ์นะนะ
ค่ะ ก็ต้องบอกว่าก็ต้องขอ กราบขอโทษไปยังครอบครัวของผู้สูญเสียด้วย
กับสิ่งที่หลานชายทำไป แม้จะรู้ดีว่าครอบครัวของฝั่งผู้สูญเสียเนี่ย
ความสูญเสียมันเยอะมันหนักมากเหลือเกินเทียบไม่ได้กับสิ่งที่หลานของตัวเองทำไป
คือแม้จะมอบตัวก็ติดคุกดำเนินคดีนั่นแหละค่ะแต่ว่าฝั่งนั้นเนี่ยเขาสูญเสียไปเลย
กับผู้ที่เสียชีวิตไปสองศพ คือชีวิตมันเรียกย้อนคืนกลับมาไม่ได้แล้ว ครับ
ส่วนวันนี้นะคะที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติจังหวัดปทุมธานีค่ะ
ครอบครัวผู้เสียชีวิตอีกหนึ่งศพก็คือครอบครัวของนายสุขสรรค์นะคะ
หรือว่าลุงวินวัยห้าสิบสี่ปีก็มารับศพเพื่อไปประกอบพิธีชาปนกิจเลยนะคะ
เพราะว่านายสุขสรรค์เนี่ยเขาก็เป็นผู้ป่วยโควิดสิบเก้าด้วย
ก็ต้องทำการตามขั้นตอนนะคะโรงพยาบาลเนี่ยนำศพนายสุขสรรค์ใส่ถุงซิปล็อกสามชั้น
ปิดฝาโลงห้ามเปิดโลงแล้วก็ทำตามข้อกำหนดของสอบคอ
ใช้หลักปฏิบัติเดียวกันกับผู้เสียชีวิตที่เป็นโควิดสิบเก้ารายอื่นนะคะ
คุณนัทพงศ์เรียบสันเทียผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเนี่ย
ได้พูดคุยกับนางสาวจุธามาศสังขทัศน์ณอายุทยา

เธอก็บอกว่าเสียใจนะแล้วก็โกรธผู้ต้องหามาก
เห็นจากภาพกล้องวงจรปิดก็คือรู้สึกเลยว่า
พฤติกรรมและจิตใจมันเฮี่ยมโหดเกินไป
ของเธอแค่เดินไปเข้าห้องน้ำแล้วเดินออกมาจากห้องน้ำ
ยังไม่ทันได้รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นอยู่ออกมาก็โดนยิงเลย
ไม่มีเวลาแม้แต่จะร้องขอชีวิตซะด้วยซ้ำ
คนในครอบครัวกังวลอย่างเดียวเลยตอนนี้ก็คือกลัวว่าผู้ต้องหาเนี่ยจะได้รับโทษเบากว่าที่ควรจะเป็น
อาจจะเอาเรื่องของอาการป่วยทางจิตมาอ้างรับโทษแป๊บเดียวแล้วก็ถูกปล่อยตัวออกมาหรือเปล่า
คือทางครอบครัวบอกว่าอยากให้ได้รับโทษสถานหนักที่สุดประหารชีวิตไปเลยได้ไหมหรือไม่ก็จำคุกตลอดชีวิต
และอีกเรื่องหนึ่งที่ครอบครัวติดใจนะคะก็คือว่าจากภาพกล้องวงจรปิดในการก่อเหตุที่โรงพยาบาลสนามเนี่ย
ทำไมถึงไม่มีรอปภดูแลเรื่องของความปลอดภัยภายนอกภายในเลย
คือจากกล้องวงจรปิดก็เห็นมีแต่นายกวินเดินเข้ามาก่อเหตุโล่งคนเดียว
ไม่มีใครอยู่อยู่เวรดูยามอะไรเลย
ใช่ค่ะ จากเหตุการณ์การดูภาพกล้องวงจรปิดอะค่ะคือไม่เห็นยามเลย
ก็คือแบบถึงแบบถึงตัวของคุณลุงแล้วอะค่ะ
ก็อยากให้เขาได้รับโทษแบบให้สะสมอะค่ะคือจริงจากที่ฟังข่าวจากของที่คุณคุณหนุ่มอะค่ะ
ก็รู้สึกว่าเหมือนคนร้ายเขามีความป่วยทางจิตก็เลยมีความคิดโดยส่วนตัวว่าถ้าเราเอ่อ
ถ้าเขาได้รับโทษแล้วถ้าเกิดเขาออกมาแล้วอะค่ะเขาก็น่าจะออกมาทำซ้ำอีก
จริงอยากให้แบบติดไปเลยตลอดชีวิตหรือไม่ก็คือเป็นเคสที่แบบประหารชีวิตไปเลย ใช่ค่ะ
ก็บอกว่าก็ไม่ให้อภัยกับนายกวินคนเกาะเหตุถึงแม้จะมาขอโทษก็ตาม
อยากให้ถูกประหารชีวิตไปเลยให้ได้รับกรรมที่ก่อเอาไว้
บอกว่าตั้งแต่เกิดเหตุเนี่ยยังไม่มีครอบครัวของนายกวินติดต่อมาพูดคุยหรือขอโทษอะไรเลย
แต่เธอก็เข้าใจในมุมของพ่อแม่ของครอบครัวนะคะเพราะว่าคนก่อเหตุเนี่ยคือนายกวิน
ฝั่งครอบครัวก็คงจะไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วย
สิ่งหนึ่งที่เธอยังคงย้ำย้ำแล้วย้ำอีกจริงก็คือเธอมั่นใจว่านายกวินไม่ใช่ผู้ป่วยทางจิตแน่นอน
ไม่มีใครที่มีอาการป่วยทางจิตแล้วจะขับรถหลบหนีไปได้ไกลขนาดนั้น
หรือว่าทำสิ่งต่างได้มากมายขนาดนี้นะคะ
ซึ่งเธอก็บอกว่าเธอเพิ่งจะได้คุยวีดีโอคอลกับสามีไป
เมื่อวันพุธที่ยี่สิบสามมิถุนายนที่ผ่านมานี้เอง
คืออย่างที่บอกว่าเธอติดโควิดสิบเก้าพร้อมกับสามี

เดี๋ยวจะได้ออกมาอยู่บ้านด้วยกันแล้วเดี๋ยวจะหายแล้ว
สุดท้ายแล้วมันก็กลายเป็นข่าวเศร้านะคะ
วันที่ยี่สิบสามตอนช่วงเย็นก็หลังจากกลับบ้านแล้ว
อยู่บ้านแล้วก็คุยกันก็เรื่องว่า
ให้เขาแบบรักษาตัวเองให้หายแล้วค่อยกลับบ้าน
ก็คือได้คุยกันตลอดกับลูกสาวก็ได้คุย
ค่ะอยู่บนรถก็นั่งรถกลับก็คุยกันอยู่เลยค่ะ
คือคดีความไม่ทราบอะไรเลยค่ะ
กลัวว่าคนร้ายจะไม่ได้แบบว่าอยากให้ประหารอะ
คืออยากให้ตายตามเขาไปอะเพราะว่าอะไรอะ

ในโรงพยาบาลในจุดนั้นคนไข้คุณยิงเข้าไปได้ยังไง
ในเมื่อคุณจะสติแตกยังไงก็แล้วแต่
อันนี้ไม่ใช่บ้านะคะไม่ใช่บ้าแค่เมา
เขาเมาค่ะเขาไม่ได้สติแตกอะไรเขาเมา
เขาเครียดเครียดจากการที่ว่าสองเรื่องสองปีไปแล้วใช่ไหมคะ
เรื่องสองปีไปแล้วแล้วเมาเกิดจากการที่ว่าไปซื้อเป็นเซเว่นอะไร
อันนี้หนูก็ไม่ทราบหรอกนะคะจากดูจากข่าวเหมือนกัน
แต่มันไม่สมควรไงที่จะเข้าไป คุณใส่ชุดคนไข้เนี่ยคุณกล้ายิงไหมคะ?
ซึ่งวันนี้ครอบครัวก็นำศพไปประกอบพิธีทางศาสนา
ที่วัดอภัยทายารามเขตราชเทวีกรุงเทพทำพิธีชาปนกิจนะคะ
รถจักรยานยนต์มาแสดงความอาลัยเป็นครั้งสุดท้าย
เพื่อนกลุ่มวินรถจักรยานยนต์รับจ้างที่มาร่วมพิธีชาปนกิจก็บอกว่า

แล้วก็เขาเป็นคนที่มีความรู้เรื่องของการซ่อมพวกเครื่องยนต์

นายสุขสรรค์ก็อาสาคอยซ่อมรถให้เพื่อนตลอด
เป็นคนมีน้ำใจเพื่อนทุกคนก็รัก

ว่าผู้ก่อเหตุไม่น่าจะเป็นผู้ป่วยทางจิตเวทค่ะ
แล้วก็เสียใจกับการสูญเสียเพื่อนครั้งนี้

เพราะว่าชีวิตใครใครก็รักอะครับ
ถึงคุณจะไปเกลียดครับแค้นใครก็แล้ว
แต่มันฝังอยู่ในจิตสำนึกคุณก็จริง

ที่จะไปทำร้ายคนอื่นเขา

ผมถามว่าชีวิตใครใครก็รักนะ
ผมอยากถามว่าคุณรักชีวิตคุณหรือเปล่า แค่นี้ครับ คุณไปทำร้ายคนอื่นเขาเนี่ย ทีนี้ก่อนที่จะเริ่มพิธีฌาปนกิจนะคะ พ่อของนายกวินผู้ต้องหานะคะ โทรมาหาคุณณัฐพงศ์ผู้สื่อข่าวของเรานะคะ บอกว่า ครับ
คุยกับนางร่มเย็นก็คือภรรยานายสุขสรรค์แล้วก็ขอคุยกับครอบ
ครัวหน่อย ซึ่งก็เป็นการโทรมาขอขมาโทรมาขอโทษนะคะแล้วก็ยอมรับว่าหัวอกคนเป็นพ่อแม่เนี่ยเข้าใจเข้าใจความสูญเสียแล้วก็
เขาก็ทุกข์ใจเหมือนกันที่ลูกเขาไปก่อเหตุร้ายแรงแบบนี้ยินดีรับผิดชอบทุกอย่างและตั้งใจว่าจะเดินทางมาขอขมาครอบครัวแน่นอน
ทีนี้วันนี้เนี่ยที่มาเป็นเสียงผ่านทางโทรศัพท์เป็นเพราะว่า
ตำรวจสพประตูน้ำจุลาลงกร
เรียกทั้งพ่อและแม่ไปให้ปากคำกับตำรวจซ้ำอีกครั้ง
ก็เลยเดินทางมาร่วมพิธีชาปนกิจไม่ได้
แต่ก็มีการขอเบอร์คนในครอบครัวนายสุขสรรค์เอาไว้นะคะ
แล้วก็มอบหมายให้ทนายความส่วนตัวเป็นตัวแทนในการเดินทางเข้าพูดคุยค่ะ
ลองฟังเสียงตอนที่คุณพ่อของนายกวินโทรมา
ขอโทษหน่อยนะคะ ขอโทษด้วยนะครับพอดีผมตั้งใจจะไปแล้วพออีกงานนะตำรวจเรียกผมกลับ
ไปตรงสอนอจุฬาก็เลยต้องขับรถอยู่ตอนนี้
คือใครขับรถนะครับแต่อันนี้เป็นภรรยาของท่านที่เสียชีวิตใช่ไหมครับ อ๋อเป็นน้องสาวค่ะ
ครับเดี๋ยวผมงั้นจะขอเบอร์ไว้ได้ไหมครับ
แล้วตำรวจก็เรียกผมไปแล้วผมก็นั่งเทไปทีก็เขาเรียกกลับไปอีกที
เสีย ก็เข้าใจความเสียใจ มันสูงอย่าง

ก็เช่นกันค่ะเพราะมันกระทันหันมากเหมือนกัน
ผมผมก็ไม่คิดว่า ไม่เคยคิดเลย

ก็หลังจากที่มีการพูดคุยกันแล้วนะคะ

สวดมาติกาบังสุกุล
แล้วก็ให้สับปะเหลอทำการเผาตามขั้นตอนนะคะ
ซึ่งนางร่มเย็นภรรยาก็ทำได้แค่นั่งอยู่ในสารา
แล้วก็มองควันที่ลอยขึ้นจากปล่องเมนนะคะ
นี่นะฮะวันนี้ก็ชาปนกิจศพแล้วนะครับ
เพราะว่าเป็นช่วงการรักษาโควิดสิบเก้าอยู่ด้วย
ใช่ค่ะก็ทำตามมาตรการ